คัดทุกข่าวครบทุกประเด็นในไทยรัฐนิวส์โชว์
และนี่คือข่าวเด่นประจำวันครับ
ญาติเจ็ดทหารเป็นตัวแทนเข้าขอขมาต่อครอบครัว
พลทหารทรงธรรมหมุดหมัดท่ามกลางเสียงโห่ร้อง

ขณะที่พ่อและญาติของผู้ตายบอกเรื่องความผิด
ขอให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
เจ้าของที่ดินบนเกาะนาคาน้อยหอบหลักฐาน
เข้าแจ้งความดาราดังโพสต์ข้อความผ่านโซเชียล
ทำเสียชื่อเสียงตั้งทนายความร้องแพ่ง
เรียกค่าเสียหายร้อยล้านบาท
พบมีคนไทยเกี่ยวข้องจริงเพียง สิบหก ราย
เบื้องต้นยังไม่พบความผิดฟอกเงินและเลี่ยงภาษี
แต่ประสานตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้ว
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยืนยันใบสั่งจากคสช.
ให้สนชเห็นชอบคำถามพ่วงประชามติ
เรื่องให้สวสามารถเลือกนายกในช่วงเปลี่ยนผ่านได้
ขณะที่กกตติงคำถามมีลักษณะชี้นำและเข้าใจยาก

ก่อนเสนอนายวิษณุเครืองามพิจารณาวันจันนี้
ทั้งหมดนี้ติดตามในไทยรัฐนิวส์โชว์คืนนี้ครับ

ไทยรัฐนิวโชว์มาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำนะครับ

คุณผู้ชมครับช่วงแรกวันนี้เราคุยกันผ่านทางไลน์เลยแล้วกันนะครับ

หลายคนตอนนี้ลาเรียบร้อยแล้วนะครับ
มาทำงานอีกทีคือ สิบแปด เมษายนเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคุณวิรวัตร มีบางคนครับ

เพราะว่าวันนี้รถติด การจราจรเริ่มติดขัดแล้วนะ ถูกต้อง

แต่ว่ารายการเราเจอกับคุณผู้ชมทุกวัน
ดังนั้นบรรยากาศเริ่มคึกคักแล้วนะครับ
คุณผู้ชมเตรียมพร้อมในการเดินทางช่วงสงกรานนี้
จะไปไหนกันบ้างวางแผนอย่างไร
เพราะว่าล่าสุดก็มีคำแนะนำแล้วนะครับว่า
ควรจะหลีกเลี่ยงเส้นทางไหนเดิน ทางแบบทางไหนดี ค่ะ
เพื่อที่จะไม่ต้องเจอกับปัญหารถติดหนัก

ทั้งสองท่านที่ขับรถนุ้ยด้วยก็ต้องรีบไปเติม

ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชม

ราคาปรับตัวบวกขึ้นมา สี่สิบ สตางค์นะครับ
ที่บวกขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์

ดังนั้นราคาที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ
สีดำเนี่ยคือราคาล่าสุดในวันนี้

ดังนั้นรีบไปเติมก่อนจะมีผล

นั่นก็คือเรื่องของเอกสารลับปานามา

ปปงได้ออกมาแถลงนะคะ

มีรายชื่อของคนไทยอยู่

แต่ต้องบอกว่าเบื้องต้นยังไม่พบนะคะ
ว่ามีการฟอกเงินหรือมีการหลีกเลี่ยงภาษี

ด้วยเพื่อรอหลักฐานเพิ่มเติมในประเด็นดังกล่าว
ค่ะ พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์ที่ปรึกษาประจำสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงในฐานะรักษาราชการแทน
เลขาธิการปปงแถลงชี้แจงความชัดเจนเกี่ยวกับกรณีที่เครือข่ายผู้สื่อข่าวสืบสวนสอบสวนนานาชาติหรือ ไอ ซี
ร่วมกับสำนักข่าวสื่อมวลชนหลายแห่งนะคะ ออกมาเปิดเผยข้อมูล เอกสารลับปานามาหรือปานามา
โดยระบุว่าจากการตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเอกสารดังกล่าว พบว่ามีรายชื่อคนไทยปรากฏเพียง สิบหก คนเท่านั้น
เบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติเกี่ยวกับการฟอกเงินหรือหลีกเลี่ยงภาษี แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ปปงไม่ได้นิ่งเฉยนะคะได้มีการตรวจสอบในรายละเอียด
ขณะเดียวกันก็ได้มีการประสานกับปปงประเทศปานามาเพื่อตรวจสอบเชิงลึกเกี่ยวกับข้อมูลที่ได้รับมา
ซึ่งเวลานี้ได้รับคำตอบจากประเทศปานามาว่ายังอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องดังกล่าวเช่นเดียวกัน
สำหรับกระบวนการตรวจสอบพันตำรวจเอกศรีหนาถบอกว่า
ต้องดำเนินการสอบสวนในทางลับ
เนื่องจากเป็นสิทธิส่วนบุคคลของผู้ที่มีรายชื่อในเอกสาร
ซึ่งตามหลักกฎหมายไทยระบุว่าหากเงินที่นำไปเปิดบริษัท
ยังประเทศที่มีการรองรับเกี่ยวกับการปลอดภาษี
เป็นเงินที่ได้มาด้วยความสุจริตก็ไม่ผิดกฎหมาย
แต่เป็นเงินที่ได้มาโดยมิชอบ
ส่วนประเด็นการเลี่ยงภาษีเป็นอำนาจหน้าที่ของกรมสรรพากรค่ะ
ที่จะมีการทำงานร่วมกับปปงในการตรวจสอบ
เท่าที่ผมทราบนะฮะการทำธุรกิจในต่างประเทศ
ใดบางครั้งนักธุรกิจเองก็อาจจะมีความจำเป็น
จะต้องไปตั้งบริษัทในต่างประเทศ
เพื่อรับผลกำไรหรือเพื่อใช้ในการลงทุน

ซึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับเงินที่ได้จากการกระทำความผิด

แต่ถ้าเป็นการรองรับเงินที่ได้จากการกระทำความผิด

จึงจะเป็นความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงิน
เราจึงจะเข้าไปดำเนินการกับทรัพย์สิน
ที่มีการระบุว่าในประเทศไทยมีรายชื่อบุคคลและนิติบุคคล

ที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงินและหลีกเลี่ยงภาษี
แบ่งเป็นบุคคลไทย สี่ร้อยสิบเอ็ด คน
คนต่างชาติ สองร้อยหกสิบสอง คน
นิติบุคคล สี่สิบหก บริษัท
เป็นการรวบรวมข้อมูลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งของรายงานนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดการแถลงข่าว
เพิ่มเติมได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐนะคะ
แล้วก็มีรายชื่อคนไทยเข้าไปเกี่ยวข้องจากเดิม
ตัวเลข ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้เนี่ยชัดเจนคือ สิบหก นะครับ
แล้วก็พอไปถามรัฐมนตรีคลังอธิบดีกรมสรรพากร

ถ้าเกิดว่าไปตั้งบริษัทจดทะเบียนในต่างประเทศ

รัฐมนตรีก็ตอบตรงกันกับอธิบดีกรมสรรพากร
บอกว่าจริงแล้วในโลกของการทำธุรกิจ
การไปตั้งบริษัทแล้วก็จดทะเบียนในต่างประเทศ

ไม่ได้อาจจะพูดได้ว่าเป็นการหลีกเลี่ยงภาษี

แล้วก็จดทะเบียนในประเทศที่ไม่มีการจัดเก็บภาษี

คราวนี้นักข่าวก็ไปถามรองนายกรัฐมนตรี

ที่ผ่านมากฎหมายไทยมีช่องโหวช่องว่างมากน้อยแค่ไหน

นักธุรกิจนั้นจงใจเลี่ยงภาษีนะครับ
รองนายกบอกว่าเรื่องนี้เดี๋ยวคงต้องพิจารณากันอีกทีนะครับ

ป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
หรือปปงไม่สามารถดำเนินคดี
กับ สิบหก คนไทยที่ปรากฏชื่อ

รับว่าประเทศไทยนั้นยังมีช่องโหวเรื่องการเอาผิดนักธุรกิจ

ด้วยการนำเงินนั้นไปลงทุนต่างประเทศ
ส่วนรัฐบาลจะป้องกันด้วยการออกกฎหมาย
ดำเนินคดีกับผู้ที่หลบหนีภาษีหรือไม่
ตอนนี้ยังไม่พิจารณานะครับ
ลองไปฟังเสียงของรองนายกวิษณุครับ ยังไม่ทันได้คิดเลยฮะยังไม่ทันได้คิด ยังคิดไม่ทัน มันไม่ใช่เป็นเรื่องช่องว่างอะไรหรอกครับเพราะช่องว่างมันผมว่าอุดไว้ดีพอสมควรแล้วล่ะประเทศเราก็ได้ชื่อว่า ป้องกันการฟอกเงินได้ได้ดีมาก จะดีกว่าหลายประเทศด้วยซ้ำไปแต่ว่าส่วนที่เล็ดลอดไปจนกระทั่งเหมือนกับเป็นช่องว่างนั้นเป็นสิ่งที่ได้คิดกันมาตั้งแต่ในอดีตแล้วว่ามันไม่
และไม่จำเป็นที่จะต้องตามไปดูอย่างนั้น มากกว่า
ด้านคณะบดีวิทยาลัยนวัตกรรมสังคม
มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับนายสังสิทธิ์พิริยะรังสรรค์
เห็นว่าอำนาจหน้าที่ของปปงมีอยู่จำกัด

ถ้าหากไม่มีหลักฐานก็ไม่สามารถทำอะไรได้
ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีครับ
องค์กรเครือข่ายซึ่งมีหน้าที่คล้ายคลึงกัน
เช่น ปปช ดีเอสไอ ต้องร่วมประชุมเพื่อหาฉันทามติ
ว่าควรจะทบทวนปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการเลี่ยงภาษี

ก่อนเสนอให้กับสนช สปท หรือคอรมอพิจารณาต่อไปนะครับ
เนื่องจากว่ากฎหมายของไทยยังมีความหละหลวม
และบางครั้งเรื่องของการให้ความสำคัญ
กับการหลีกเลี่ยงภาษีนั้นยังมีอยู่น้อยครับ
ชื่อเปิดเผยออกมาเนี่ยไม่ใช่นักการเมือง
แต่ว่ามีสมาชิกของครอบครัวนักการเมืองเนี่ยอยู่ด้วยนะครับ
ตอนนี้เราไม่สามารถจะไปกล่าวหาว่าเขามีความผิด
แต่ถ้าหากว่าเขาต้องการทำตัวเองให้กระจ่างนะครับ
ก็อาจจะออกมาเปิดเผยนะครับ
ว่าเขาเอาเงินออกไปนอกประเทศเนี่ยเพื่อไปทำอะไร
ซึ่งผมก็เห็นอยู่มีลายสองลายแล้วล่ะฮะ
ที่ออกมาพูดว่า เอ่อเขาเอาเงินออกไปเนี่ยเพื่อใช้ในการลงทุน
แล้วก็ลงทุนแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาเงินกลับเข้าประเทศนะฮะ
แต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความอ่อนไหวนะครับ
หลายคนก็อาจจะไม่กล้าโดยเฉพาะยิ่งคนที่ มีญาติพี่น้องอยู่ใน การเมือง
ก็ ก็ต้องแล้วแต่ความรับผิดชอบของเขานะครับ
มาดูมุมมองของเจ้ากระทรวงการคลังกันบ้างนะครับ
นายอภิษักตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
และนายประสงค์ภูณธเนศอธิบดีกรมสรรพากร
ตอบคำถามเนี่ยแนวทางเดียวกันเลยนะครับ
บอกว่าการลงทุนในต่างประเทศไม่ถือว่าเป็นความผิด
เพราะตามปกติแล้วการลงทุนในต่างประเทศ
บริษัทส่วนใหญ่มักจะจดทะเบียนในประเทศที่ไม่มีการจัดเก็บภาษี

นักลงทุนไทยก็ใช้สิทธิประโยชน์ส่วนนั้นซะมากกว่า

ว่าเป็นหน้าที่ของกรมสรรพากรจะต้องไปตรวจสอบอีกครั้ง
ในรายละเอียดว่าการจดทะเบียนบริษัทของนักลงทุนไทย ยี่สิบเอ็ด คนที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้
เพียงเพื่อทำธุรกิจหรือเป็นเทคนิคในการหลีกเลี่ยงภาษี
หรือเป็นเรื่องของทางการเมืองหรือไม่

สำหรับกรณีที่เกิดขึ้นนะคะไปดูความเคลื่อนไหวในต่างประเทศกันบ้าง
ตอนนี้จีนเองบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบเอกสารลับของปานามาฉบับนี้นะคะ
ส่วนอาเจนติน่าค่ะตอนนี้ประชาชนหลายร้อยคนนะคะ
ออกมาเรียกร้องแล้วก็ประท้วงให้ผู้นำของอาเจนติน่าลาออกค่ะ
หลังจากที่มีชื่อไปปรากฏในเอกสารลับฉบับดังกล่าว
ขณะที่ในวันนี้นะคะผู้นำของอาเจนตินาก็มีการแถลงผ่านโทรทัศน์แห่งชาติ
ปฏิเสธการกระทำผิดกฎหมายโดยระบุว่าไม่มีอะไรต้องปิดบัง
จากกรณีที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับเอกสารลับปานามา
ยืนยันว่าธุรกิจที่บีดาก่อตั้งขึ้นดำเนินการอย่างถูกต้อง
ขณะที่ธรรมเนียบประธานาธิบดียืนยันว่า
ประธานาธิบดีมาครีไม่ได้เข้าถือหุ้น
แล้วก็ไม่เคยได้รับรายได้จากบริษัทดังกล่าวค่ะ

ตอนนี้เร่งเดินหน้าสอบสวนธุรกรรมทางการเงินของผู้นำรายนี้
หลังจากที่เอกสารลับปานามาระบุว่า
ประธานาธิบดีมาครีเป็นผู้บริหารบริษัทนอกประเทศถึงสองแห่ง
จดทะเบียนในประเทศบาฮามัสและประเทศปานามา
โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะผู้นำอาเจนตินา
ไม่ได้ใส่ชื่อบริษัทดังกล่าวลงไปในบัญชีแสดงทรัพย์สิน
ขณะที่เป็นนายกเทศมนตรีกรุงบัวโนสไอเรสเมื่อปี สองพันห้าร้อย
หรือในช่วงที่เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดี
โดยมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานขอข้อมูลจากสำนักงานภาษีแห่งชาติ
และสำนักงานปราบปรามการทุจริตเพื่อดำเนินการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วค่ะ
ขณะที่มีรายงานว่าประชาชนชาวอาเจนตินาหลายร้อยคน
ก็รวมตัวกันชุมนุมประท้วงอยู่บริเวณด้านนอกอาคารรัฐสภา
เพื่อเรียกร้องให้ประธานาธิบดีลาออกจากกรณีเอกสารลับปานามาในครั้งนี้ด้วย
ด้านนายหวังยี่รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนตอนนี้อยู่ระหว่างการพบปะหารือกับนายฟรังวันเชอร์ชไตไมเยอร์
รัฐมนตรีต่างประเทศของเยอรมนีที่ตอนนี้เดินทางเยือนจีน
ระบุว่า ทางกรุงปักกิ่งต้องตรวจสอบให้ได้ความกระจ่างในเรื่องนี้ก่อน
ก่อนที่จะดำเนินการใดๆ เพราะว่าจีนเองก็มีนโยบายในการปราบปรามการคอร์รัปชันอยู่แล้ว
ซึ่งท่าทีดังกล่าวนะคะก็มีขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้
สื่อจีนมีการหลีกเลี่ยงการนำเสนอประเด็นนี้มาตลอด
เพราะว่ามีบางกระแสข่าวที่ระบุว่าก็มีชื่อของคนใกล้ชิดผู้นำจีนเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วย
ส่วนนายชองมาร์คเอโรรัฐมนตรีต่างประเทศของฝรั่งเศสนะคะ
ประนามนายเดวิดคาเมรอนผู้นำของอังกฤษว่าไร้จริยธรรม
พร้อมทั้งเรียกร้องให้เร่งชี้แจงข้อกล่าวหา
หลังจากที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับบริษัทนอกประเทศในปานามา
ว่าผู้นำอังกฤษได้กระทำสิ่งผิดกฎหมาย แล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงภาษี
แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะนายคาเมรอนจะแถลงชี้แจงทางโทรทัศน์แล้วก็ตาม
เคยมีหุ้นอยู่ในบริษัทนอกประเทศซึ่งเป็นของพ่อเขาจริง
แต่ก็ได้ขายหุ้นทั้งหมดไปแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ก่อนที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของอังกฤษค่ะ
กลับมาในบ้านเรานะคะเรื่องของการเมืองก็ต้องมองไปข้างหน้า
ในการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูล
ก่อนหน้านี้สปทสนชเห็นชอบคำถามพ่วงในการจัดทำประชามติในประเด็นเดียวกัน
ก็คือให้รัฐสภาหมายถึงทั้งสสและสวมีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีในช่วงระยะเวลาเปลี่ยนผ่าน ห้า ปี
แต่คำถามที่จะพิมพ์ลงไปจริงเนี่ยมันไม่ได้สั้นแบบนี้มันจะค่อนข้างยาว
มันยาวทางกรกตเขาเลยบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมบอกว่า
คำถามพ่วงในการจัดทำประชามติยาวเกินไปมีคำเข้าใจยากเป็นคำถามชี้นำ
ก็เลยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนรูปประโยคของคำถามนะคะ
แล้วก็เสนอไปยังนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีเพื่อให้มีการปรับแก้
ส่วนพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็ยืนยันว่า
ไม่มีใบสั่งจากคสช.ให้สนช.มีมติในคำถามพ่วงในการจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญค่ะ
นายสมชัยศรีสุธิยากรกรรมการการเลือกตั้งให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นคำถามพ่วง
กับการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญที่ระบุแบบนี้ค่ะว่า
เพื่อให้การปฏิรูปประเทศต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ชาติ
สมควรกำหนดในบทเฉพาะการว่า
ระหว่าง ห้า ปีแรก นับตั้งแต่มีรัฐสภาชุดแรก
ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้ให้ความเห็นชอบบุคคล
ซึ่งสมควรแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่คือคำถามที่จะระบุไว้นะคะตามมติของสนช.
นายสมชัยก็เลยบอกว่านี่มันเป็นคำถามที่ยาวเกินไป
มีลักษณะชี้นำ นำไปสู่คำตอบในทิศทางที่ต้องการ
มีคำยากที่อาจจะทำให้เกิดความสับสนในการตีความของประชาชนค่ะ
นายสมชัยบอกด้วยนะคะว่าโดยหลักปฏิบัติของการตั้งคำถามประชามติ
เป็นภาษาที่ง่ายสั้นเป็นกลางไม่ต้องให้เหตุผลก่อนนำไปสู่คำถาม
เพราะสามารถไปให้เหตุผลได้ในคำอธิบายของสนชได้ดีกว่าจะมาบรรจุไว้ในคำถามประชามติ
ก็เลยเห็นว่าควรปรับปรุงคำถามให้ถูกหลักวิชาการ
ซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ กกต.จะหารือกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
โดยจะนำคำถามที่ปรับปรุงแล้วและตัวอย่างบัตรการออกเสียงประชามติไปเสนอต่อนายวิษณุ
ก่อนนำไปเป็นแบบในการจัดพิมพ์จำนวนกว่า ห้าสิบ ล้านฉบับต่อไป
ซึ่งก็สอดรับกับนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะ
ที่ระบุว่าจะยึดคำถามตามมติของสนชแต่ให้สนชตั้งคำถามให้กระชับและเข้าใจง่ายมากยิ่งขึ้น
พร้อมยืนยันว่าคำถามประชามติไม่สุ่มเสี่ยงต่อการถูกคว่ำร่างรัฐธรรมนูญ
เพราะจะแยกคำถามอย่างชัดเจนแม้จะใช้บัตรคำถามในใบเดียวกันก็ตาม
ถ้าสองใบเนี่ยมันก็จะยุ่งในแง่ต้องไปแยกเป็นสองหีบ
ใบเดียวใส่ลงไปในหีบเดียวแล้วก็ถึงเวลานับคะแนนมันช้าหน่อย
ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่มีใครสามารถสั่งความคิดของสนชทั้งหมดได้
และมองว่าการตั้งคำถามเป็นการเสนอแนะความเห็นเพิ่มเติม
มาดูเรื่องของร่างพรบนะครับในการออกเสียงประชามติ
ก่อนที่จะบังคับใช้และเราทุกคนจะไปออกเสียงประชามติ
วาระสองวาระสามของสนชเรียบร้อยแล้วและมีการปรับแก้ถ้อยคำเพื่อสร้างบรรยากาศ
ทำให้การลงประชามติในรอบนี้เนี่ยจะได้ไม่ต้องถูกข้อคอรหาว่า
ไม่มีสิทธิเสรีภาพไปดูกันครับสาระสำคัญในครั้งนี้ครับ
ไม่ให้บุคคลทั่วไปสามารถรณรงค์ประชามติได้ที่ประชุม
ปรับแก้ถ้อยคำตามที่สมาชิกกังวลว่าอาจจะไปจำกัดสิทธิเสรีภาพ
การแสดงความเห็นต่อร่างรัฐธรรมนูญเลยปรับใหม่มาเป็น
กำหนดให้บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเผยแพร่ความ
คิดเห็นได้โดยไม่ขัดต่อกฎหมาย เพราะไม่ต้องการให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนำ
เรื่องการรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูลไปเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมือง
ซึ่งอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งได้อีกนะครับ เอาเป็นว่าในเรื่องนี้ก็คือ
ง่ายๆเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีแต่ต้องไม่ขัดต่อกฎหมายจากเดิม
ที่ไม่ให้รณรงค์เลยนะครับ นอกจากนี้ก็ปรับแก้ถ้อยคำให้ชัดเจนขึ้นเพื่อ
ป้องกันความสับสนเกี่ยวกับอำนาจในการเผยแพร่สาระสำคัญของร่างที่อาจจะซ้ำซ้อนกัน จึงมีการปรับแบบนี้ครับ ให้กกตนอกจากจัดพิมพ์ร่างรัฐธรรมนูญแล้ว เพื่อเผยแพร่กระบวนการและขั้นตอนการออกเสียงประชามติให้ประชาชนรับทราบ
ทั่วถึง ยังอาจสนับสนุนให้หน่วยงานของรัฐและเอกชนสามารถเผยแพร่และ
ประชาสัมพันธ์หลักเกณฑ์วิธีการและสาระสำคัญของร่างได้รวมถึงให้ดูแล
การแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการออกเสียงเป็นไปโดยสุจริตและไม่ให้มีการ
กระทำที่เป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ เปิดโอกาสให้กับรัฐและ
เอกชนเข้ามามีส่วนช่วยด้วยนะครับ ขณะที่ยังคงสิทธิ์ของกรทรวมถึงกรรมการ
อนุกรรมการและเจ้าหน้าที่ ที่กรทตั้งขึ้นให้ดำเนินการประชาสัมพันธ์หรือ
เผยแพร่เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับสาระสำคัญของร่างรัฐธรรมนูญได้โดยไม่ถือว่าเป็น
การจูงใจผู้ออกมาใช้สิทธิ์นะครับ นี่คือสิ่งสำคัญของพรบประชามติ
ที่ผ่านวาระสองวาระสามของสนชแล้วนะครับ
ถ้าหากพบว่าไม่สุจริตเที่ยงธรรม
โดยให้ผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงสามารถรวมตัวกันได้ไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คน
เพื่อคัดค้านและแสดงหลักฐานต่อกกตได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จากเดิมต้องอาศัยเสียงแค่สิบคน
ขณะที่บทลงโทษนั้นไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ

เดี๋ยวต้องรอดูว่าวันที่เจ็ดสิงหาคมสุดท้ายแล้วผลออกมาจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าที่แน่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องของคำถามพ่วงในการทำประชามติ
ตอนนี้อาจจะต้องมีการปรับแก้ถ้อยคำเพื่อให้ประชาชนเข้าใจง่ายขึ้น
แต่ว่ายังคงสาระสำคัญนั่นก็คือสามารถให้สวโหวตนายกรัฐมนตรีได้
แน่นอนว่าประเด็นนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
วันนี้บรรดาคอลัมนิสต์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐออกมาวิเคราะห์เรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจนะคะ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ก่อนนั้นที่ข้อเสนอของให้กรรมาธิการให้ให้กรรมการร่างของอาจารย์มีชัยเนี่ย
เขาก็เสนอเต็มเต็มเต็มแม็กซ์อะใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเรามองจริงโดยโดยที่คุณจะขับเคลื่อนห้าปีเนี่ย
ไอ้ไอ้สวอย่างเดียวมันไม่พอ คุณต้องถืออำนาจรัฐก็คือนายกรัฐมนตรี อืมอืม
แต่นี่ว่าเมื่อมาถึงมันอาจจะไม่รู้นะมันอาจจะมองได้สองแง่
สองแง่คืออาจารย์มีชัยก็เห็นว่า ก็ทำให้แล้วไง
ว่า ถ้า มัน ขั้นแรกไม่ผ่านเนี่ย ก็ให้สวเข้ามาร่วม ก็คิดว่าน่าจะพอ ระดับหนึ่ง ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ว่าคอสชคงคิดแล้ว เอางี้ดีกว่า แน่นอนกว่า
แสดงว่าคอสชไม่มั่นใจ ถึงต้องออกมาคำถามพ่วงขนาด
วันนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม เขาก็ต้องเผื่อไว้
แต่นี้ในเมื่อความต้องการมันเป็นอย่างนี้
แล้วคิดว่าคงมีการล็อบบี้ในสปทหรือสปช.

เพราะว่า ถามว่าคงจะคุยกันว่าถ้ามันอย่างนี้เสี่ยงหรือเปล่า

แล้วก็ไอ้พวกสปสปทสนชเนี่ย
เขานั่งเรือแป๊ะใช่ไหม
ของฟรีไม่มีในโลก คุณก็ต้องไปทำงานอือฮึ
คุณต้องจ่ายค่าเรือ นะ ก็ออกมาเลยโอ้โหเป็นขบวน
เพราะสิ่งที่เขาจะได้รับหลังจากขึ้นเรือแล้ว
เป็นสว พอขึ้นเรือปุ๊บสองร้อยห้าสิบเก้าอี้
ตั้งคำถามที่บอกว่าที่ผมชมกรกตนะครับ
กรกตซึ่งเป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติเนี่ย
ก็ตีเรื่องคืนไปว่าต้องตั้งคำถามให้ง่ายแก่การเข้าใจ
เพราะคำถามอันนี้ดูดีแล้วที่ออกมาจากสภานิติบัญญัติ
เป็นคำถามลวง นะครับเป็นคำถามหลอก ให้คนสับสนเข้าใจผิด อ่า
ที่ถามว่าให้รัฐสภาลงมติเรื่องนายกดีหรือไม่
คนส่วนใหญ่เขาไม่สามารถจะ มานั่งคิดหรือแยกแยะว่ารัฐสภาคืออะไร
สสสภาผู้แทนและวุฒิสภาสองสภารวมกันเป็นหนึ่งรัฐสภา
ก็คิดผสมปนเปว่าก็ดีแล้วนี่ให้รัฐสภาเลือกนายก ก็ดีแล้วนี่
แต่นั่นแหละไอ้คำว่าดีแล้วนี่ก็คือของแถมนี่
คุณผู้ชมสามารถติดตามบทวิเคราะห์การเมืองฉบับเต็มแล้วก็เข้มข้นได้
ในทุกสัปดาห์นะคะในคอลัมป์เสาวิเคราะห์ตลบม่านการเมือง
คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์สะเทือนใจที่เกิดขึ้นนะคะ
กรณีมีรถหกล้อพุ่งชนรถตู้ที่จอดเสียอยู่ข้างทางนะคะ
บนถนนบุรพาวิถีจนทำให้ทีมแพทย์ที่ออกมายืนอยู่นอกรถครับ
เพราะว่ารถตู้จอดเสียอยู่เนี่ยเสียชีวิตถึงสี่คน
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งคนนะคะ
ตำรวจฉะเชิงเซาได้แจ้งข้อหาคนขับรถหกล้อ

เป็นเหตุทำให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งญาติของผู้เสียชีวิตได้เดินทางไปรับศพด้วยความโศกเศร้าค่ะ
ญาติของนายสุพัฒน์ หวังพิทักษ์วงศ์
นางสาวกัญญาพัฒน์แก้วบรรจง
นางสาวปรางทิพย์บุญสถิต
และนางวรณิตหงษาชาติ

ทีมแพทย์บนทางด่วนบุรพาวิถี
เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลบางประกง

ในแพทย์สิทธิวัฒน์อินทรขาว
หรือหมอแบงค์อายุ สามสิบเจ็ด ปีผู้รอดชีวิต

จากผ่าตัดผู้ป่วยรายหนึ่งที่พัทยา

ก็เลยจอดรถริมทางเลนซ้ายสุด
พร้อมเปิดสัญญาณไฟขอทางเอาไว้

ก็ลงมายืนรอด้านข้าง

มีรถบรรทุกหกล้อวิ่งมาในเลนซ้าย

พุ่งชนท้ายรถตู้อย่างจัง

กระเด็นไปคนละทิศละทาง
นายสุพัฒน์กระเด็นตกไปข้างล่างทางด่วน

เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสี่คน
ตำรวจสอบปากคำนายเกรียงไกร

ก็ทราบว่าขณะขับรถไปส่งสินค้าที่กรุงเทพ

รถตู้หักเข้าเลนกลางอย่างรวดเร็ว
ทำให้มองไม่เห็นรถตู้ของคณะแพทย์

ก็เลยพุ่งชนท้ายอย่างเต็มแรงค่ะ
ขับรถโดยประมาททำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ไปดูความคิดเห็นของโลกโซเชียลมีเดียต่ออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับ
ว่าในโซเชียลมีเดียเขามองเรื่องนี้กันอย่างไร
บางช่วงบางตอนครับคุณผู้ชมก็มีการแสดงความเห็นว่าต้องการจะ
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกมีคำแนะนำยังไงติดตามกันครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับบางรายเนี่ยนะครับได้มีการโพสต์ข้อความ
โดยระบุว่าถ้าหากเกิดเหตุรถเสียฉุกเฉิน
ควรจะหาอะไรโบกหรือทำสัญลักษณ์ให้คันหลังรู้

และถ้าเป็นไปได้ควรจะมีกระบองไฟกระพริบไฟฉาย
หรือว่าป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสงติดท้ายรถเอาไว้ นี่ก็เป็นหนึ่งในความคิดเห็นนะครับ เพื่อที่ต้องการไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำรอยแบบนี้อีก รวมทั้งหากประสบปัญหารถเสียบนทางด่วนหรือบริเวณไหล่ทาง
ควรจะจอดในที่ปลอดภัยและออกมายืนบริเวณท้ายรถ

หากเกิดเหตุฉุกเฉินจะทำให้หลบได้ง่ายกว่า
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมส่วนใหญ่ก็โพสต์ไว้อาลัย
ผู้เสียชีวิตเนื่องจากว่าคณะแพทย์กลุ่มนี้
กลับมาจากการผ่าตัดศัลยกรรมคนไข้ที่พัทยานะครับ

เพราะความประมาทของคนขับรถบรรทุกที่ขับมาด้วยความเร็วสูง
นี่คือบางช่วงบางตอนในโลกโซเชียลที่มีการแสดงความคิดเห็นนะครับ
และยังมีผู้ที่มองว่าปัญหารถเสียควรแก้ที่ต้นเหตุ
นั่นก็คือก่อนจะขับรถไปไหนมาไหนก็ตามแต่
ควรจะเช็คสภาพรถให้พร้อมจะดีที่สุด
เพราะว่าหลายคนสมัยนี้เปิดประตูได้ก็ขับออกไปเลย
ซึ่งการเช็ครถนั้นจำเป็นอย่างยิ่งเมื่อต้องเดินทางไกล
เพื่อลดความเสี่ยงของรถเสียระหว่างการเดินทาง
แล้วยิ่งจังหวะแบบนี้เทศกาลแบบนี้ด้วย
เช็ครถเช็คตัวเองให้พร้อมก่อนออกเดินทางนะครับ
และคุณผู้ชมก็ยังสามารถส่งไลน์มาได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้ตำรวจจังหวัดสะแก้ว
ก็ได้มีการติดตามหาตัวเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ขวบ
หลังจากที่ญาติเข้ามาแจ้งความว่าถูกวัยรุ่นชายข่มขืน
แล้วก็หายตัวไประหว่างที่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ญาติญาติเกรงว่าอาจจะถูกฆ่าปิดปากค่ะ
ตำรวจภูทรหนองหมักฝ้ายอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้ว
ก็เร่งติดตามหาตัวเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปีนะคะหลังจากที่
ได้รับแจ้งจากย่าของเด็กว่าหลานสาวหายตัวไป
หลังมีกลุ่มวัยรุ่นชายฉุดไปรุมข่มขืน
แต่จนถึงขณะนี้ปรากฏว่าก็ยังไม่พบตัวค่ะ
แพทย์หญิงอรัชจันเพ็ญผู้อำนวยการโรงพยาบาลวัฒนานคร
บอกว่าเด็กหญิงถูกเจ้าหน้าที่กู้ภัย
นำไปส่งที่โรงพยาบาลเมื่อประมาณหนึ่งนาฬิกาเศษ
ของเมื่อวานคือวันที่เจ็ดเมษายน
ก็ได้มีการตรวจร่างกายและพบว่า
ที่ช่องคลอดมีร่องรอยของการร่วมเพศ
จึงส่งคราบอสุจิไปตรวจพิสูจน์ในห้องปฏิบัติการ
จากนั้นยังได้ตรวจเลือดแล้วก็ให้ยาเด็กด้วย
ก่อนที่เด็กจะกลับออกจากโรงพยาบาลไปในช่วงเย็น
โดยไม่รู้รายละเอียดว่ากลับไปกับใคร
ด้านพันธุ์ตำรวจโทวันดีศรีสวัสดิ์
รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรน้องหมักฝ้ายบอกว่า
หลังทราบเรื่องก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตามประกบกลุ่มวัยรุ่น
โดยเฉพาะผู้ต้องสงสัยสามคนที่ยังคงอยู่ในพื้นที่
ยืนยันด้วยนะคะว่าตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ
เพราะว่าผู้เสียหายอายุเพียงสิบเอ็ดปีเจ็ดเดือนเท่านั้น
คาดว่าตอนนี้เด็กยังคงปลอดภัย
แต่คงหวาดกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ซึ่งตำรวจจะเร่งติดตามตัวอย่างเต็มที่ค่ะ
ขณะที่ญาติของเด็กหญิงนะคะเข้าร้องทุกข์กับตำรวจว่า
หลานสาวอายุเพียงสิบเอ็ดปีเศษ
ซึ่งเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
โดยเมื่อคืนของวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา
ได้มีกลุ่มวัยรุ่นที่ตั้งตัวเป็นแก๊งอันทภัณฑ์ในหมู่บ้าน

กระทั่งเด็กหญิงได้พาร่างกายอันบอบช้ำ
ไปขอความช่วยเหลือแล้วก็ให้ช่วยส่งโรงพยาบาล
จากนั้นก็หายตัวไปจึงกลัวว่าหลานจะถูกกลุ่มผู้ก่อเหตุ

และเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะตำรวจก็ได้นำตัวผู้สงสัยมาให้ชี้ตัว
แต่ไม่สามารถตามหาตัวหลานสาวพบ
ตำรวจจึงปล่อยชายคนดังกล่าวไปแล้วค่ะ คุณผู้ชมยังคงส่งไลน์มาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ จะเดินทางไปไหนวางแผนอย่างไรหยุดสงกรานต์นี้ส่งมาได้ทางไลน์ของไทยรัฐแหมบางคนน่ารักนะครับบอกเลยว่าจะเดินทางไปไหน แล้วบางคนก็อวยพรกลับด้วยเดินทางปลอดภัยนะครับค่ะ
ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามเรื่องรอบขอบสนาม ฟุตบอลคนหูหนวก
ครั้งก่อนเนี่ยเข้ารอบชิงแชมป์แต่ครั้งนี้อาจจะต้องถอนตัว
สาเหตุเพราะอะไรติดตามในช่วงหน้าครับ
กระแสแรงกรณีนักฟุตบอลคนหูหนวกซึ่งเคยเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย
ศึกชิงแชมป์โลกครั้งก่อนแต่กลับต้องถอนตัวจากการแข่งขันในปีนี้
เหตุไม่ได้รับงบสนับสนุน ติดตามรายละเอียดได้ในเรื่องรอบขอบสนามช่วงหน้า
กรุงเทพ คุณผู้ชมครับนอกจากกีฬาฟุตบอลคนหูหนวกแล้วที่เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะ
ว่าตกลงปีนี้ต้องถอนตัวเพราะอะไร
อีกหนึ่งชนิดกีฬาพรุ่งนี้เปิดช่อง สามสิบสอง รอดูเลยนะครับ
โมงเป็นต้นไปครับ มีของเด็ดของดีอะไรครับคุณชนะ
ก็ต้องไปติดตามลุ้นนะครับสำหรับนักกีฬาไทย
เพราะว่าการแข่งขันรายการนี้เนี่ยก็จะช่วยให้นักกีฬาไทยนั้น
มีอันดับที่ดีขึ้นในการลุ้นไปโคต้าโอลิมปิกกลางปีนี้ด้วยครับ
ครับวอลเลย์บอลชายหาดนะครับ เชิญครับ ใช่ครับ เรื่องรอบขอบสนาม สนับ
สนุนโดยโตโยต้าฉลองยอดขายอันดับหนึ่งทั่วไทย สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามกับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
ช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของทีมฟุตบอลคนหูหนวกทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
หลังจากที่พวกเขานั้นทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อ สี่ ปีที่แล้วครับ
เคยผ่านถึงรอบแปดทีมสุดท้ายในการแข่งขันฟุตบอลคนหูหนวกชิงแชมป์โลกนะครับ
แต่ว่ามากันขันในครั้งนี้ครับแม้แต่รอบคันเลือกพวกเขาก็ไม่สามารถไปได้
เนื่องจากไม่ได้รับการสนับสนุนที่เพียงพอครับ
หลังจากที่มีกระแสในโลกโซเชียลนะครับเผยแพร่ออกมาว่าทีมฟุตบอลคนหูหนวกทีมชาติไทย
เคยทำผลงานเข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลคนหูหนวกชิงแชมป์โลกครั้งที่ สอง ที่กรุงอังการาประเทศตุรกี

เนื่องจากไร้งบประมาณในการเดินทางทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลอย่างกว้างขวาง รวมถึงเกิดความเห็นอกเห็นใจทีมฟุตบอลคนหูหนวกที่ไม่ได้รับการสนับสนุนอย่างที่ควรจะเป็นทั้งที่นักกีฬานั้น
ได้แสดงออกถึงความภาคภูมิใจที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศชาติครับ สำหรับประเด็นนี้นะครับนายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือว่ากกทได้ชี้แจงกับทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีว่า
ที่ผ่านมานะครับสมาคมกีฬาคนหูหนวกแต่งแห่งประเทศไทยครับซึ่งเป็นผู้ดูแลส่งนักกีฬาไปแข่งขัน
ไม่เคยแจ้งเรื่องหรือว่าส่งแผนงานมาที่การกีฬาแห่งประเทศไทยทำให้ไม่สามารถจัดสรรงบประมาณไปสนับสนุนได้
และยอมรับว่ารู้สึกเสียดายเพราะว่าเป็นรายการที่นักกีฬาไทยนั้นทำผลงานได้ดีนะครับ
อย่างไรก็ตามแม้การแข่งขันรอบคัดเลือกจะผ่านพ้นไปแล้วแต่หากมีการแข่งขันในครั้งต่อไป
นายสกลนั้นก็ยืนยันว่าให้ขอให้สมาคมกีฬาคนหูหนวกนั้นจัดทำเอกสารตามขั้นตอนให้กับฝ่ายกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ
พร้อมกับยืนยันว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับพร้อมให้การสนับสนุนทุกชนิดกีฬาอย่างเท่าเทียมกัน
ขณะที่นายอนุสรณ์พิมพ์งาอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลคนหูหนวกนะครับเปิดเผยว่าการคัดเลือกได้จบลงไปเมื่อปลายปีที่แล้ว
แต่เพิ่งเป็นข่าวในโลกโซเชียลสำหรับกรณีนี้มองว่าผู้สนับสนุนภาคเอกชนนั้นก็ได้ให้การสนับสนุนตามสัญญาที่ตกลงกันไว้แล้ว
แต่อาจจะเกิดการประสานงานที่ไม่ชัดเจนซึ่งส่วนตัวนั้นมองว่าไม่ใช่ความผิดพลาดของผู้สนับสนุนแต่อย่างใดครับ
ที่จะมาเยือนประเทศไทยจะพาไปเข้าพบกับนายกรัฐมนตรีเพื่อขอความร่วมมือในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยครับ
ในโอกาสนี้นะครับสมาคมนั้นจะปรึกษานายกรัฐมนตรีเพื่อจัดหาที่ดินของทางราชการที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในการจัดสร้างสนามฟุตบอลและศูนย์ฝึกฟุตบอลแห่งชาติ
ครับ ขณะที่ความคืบหน้าของทีมสุโขทัย เอฟ ซี ทีมน้องใหม่ในศึกโตโยต้าไทยลีกนะครับเปิดเผยว่าจะไม่ขออุทธรณ์โทษแบนที่ถูกสั่งห้ามใช้สนามเหย้าหนึ่งนัดในเกมที่พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
หลังจากที่มีแฟนบอลชูป้ายดูหมินคู่แข่งในเกมเปิดบ้านเอาชนะพัทยายูไนเต็ด
โดยอาจจะยอมเดินทางไปแข่งขันที่สนามของบุรีรำแทนการเล่นที่สนามของตัวเอง
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีแผนนะครับจะขอใช้สนามกีฬากลางจังหวัดพิจิตร
แต่ว่าสนามนั้นไม่ว่างในวันดังกล่าว
อย่างไรก็ตามครับยังต้องรอทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลยืนยันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ไปดูกันที่ความเคลื่อนไหวของทีมวอเล็กบอลชายหาดทีมชาติไทยกันบ้างครับ
ทีมชายแล้วก็ทีมหญิงวันนี้ก็ลงฝึกซ้อมทดสอบระบบ
ไทยรัฐทีวีจะทำการถ่ายทอดสดด้วยนะครับ
นักวอเล็กบอลชายหาดทีมชาติไทยครับทั้งทีมชายและทีมหญิงนะครับ
ก็ลงฝึกซ้อมร่วมกันเสมือนกับเป็นการแข่งขันจริงครับ
เพื่อให้ผู้ตัดสินผู้กำกับเส้นและฝ่ายจัดการแข่งขันได้ซักซ้อมระบบการทำงาน
ขณะที่นักกีฬาชายและหญิงจากชาติอื่นก็ลงฝึกซ้อมด้วยเช่นกันนะครับ
วอเล็กบอลชายหาดรายการนี้ครับเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติที่มีทีมชั้นนำของทวีปเอเชียรวม สิบหก ชาติเข้าร่วมแข่งขัน
แบ่งเป็นทีมชาย ยี่สิบหก ทีม ทีมหญิง ยี่สิบเอ็ด ทีมครับ ซึ่งทีมชาติไทยนั้นส่งทีมชาย สาม ทีม และทีมหญิง สาม ทีมนะครับ
ที่นครซิดนี่ประเทศออสเตรเลียมาหมาดเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
เข้าร่วมการแข่งขันที่จังหวัดสตูนด้วย
โดยการจับสลากแบ่งกลุ่มนะครับผลที่ออกมาล่าสุดนั้น
ทีมไทยทีมหญิงนะครับซึ่งเป็นทีมหญิงหนึ่งของไทยแล้วนี่แหละครับ
ที่เป็นการจับคู่กันของคู่หูเอส้มวรพัฒน์สรดาลงและธนรัฐาอุดมชวี
อยู่ในกลุ่ม เอ นะครับมีออสเตรเลียสองญี่ปุ่นหนึ่งและสิงคโปร์หนึ่งนะครับ
ไปดูโปรแกรมการถ่ายทอดสดกันหน่อยนะครับ
จะเริ่มแข่งขันรายการนี้ในวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดด้วยทางไทยรัฐทีวี
จะเริ่มในช่วงสายหน่อยนะครับวันพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกาครับ
จากนั้นในวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน และวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับ
จะเริ่มถ่ายทอดสดในเวลาเดียวกันคือในเวลา สิบห้านาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ส่วนช่วงนี้ไปติดตามผลการแข่งขันแบตมินตันที่ประเทศมาเลเซีย
รวมไปถึงความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจด้วยครับ

ปูสลาสินทุมือสิบของโลกจากอินเดียไปแบบเหนือชั้น
ครับสองเกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อ

ไปพบกับหวังอี้ฮานมือหกของโลกจากจีน

เพราะว่าน้องเมย์นั้นแข่งขันกับหวังอี้ฮานมา

พลาดท่าแพ้ให้กับชนะในวาวมือแปดของโลกจากอินเดียไป

จริงแล้วพรทิพย์เนี่ยชนะในเกมแรกเลยนะครับน่าเสียดายจริงๆก็จบเส้นทางเพียงแค่รอบนี้ครับ
พี่วางยานอนหลับไปสิบเม็ด กลับมาเจ็ดโมงมันยังไม่ตื่นเลย โอ้โหแล้วเป็นไงอะ อ้าวโหพยักหน้าโยก ว่าพี่เจ้าชู้เหมือนเก่า ไม่เคยรู้ข่าวแพลงพลาย ตรงนั้นตรงนี้พี่เก็บไทยไว้พี่มันผู้ชายไว้ไฟสิ้นดี

พ่อบอกเองแล้วใช่ไหมว่าอย่าให้เมียรู้เห็นไหม

หน้าหยกที่ไหน หน้าเป็นหมีแพนด้าแล้ว
นี่แหละครับจุดจบของพยักหน้ายกจอมเจ้าชูนะครับ
ส่วนช่วงนี้เรื่องรอบขอบสนามหมดเวลาแล้ว
โตโยต้าฉลองยอดขายอันดับหนึ่งทั่วไทย
แหมมีหน้าล่ะช่วงหลังๆเนี่ยคุณชนะเขาขยันทำงานบ้านงานเรือนะครับ
อาจจะเตรียมพร้อมเอาไว้เผื่อจะเตรียมเป็นพ่อบ้านที่ดีในอนาคตนะครับ
คุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาติดตามข้อพิพาทที่เกิดขึ้น
บริเวณพื้นที่เกาะนาคาน้อยจังหวัดภูเก็ตครับ เจ้าของที่ดินบนเกาะนาคาน้อยที่ถูกดาราดังโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลหอบหลักฐานเข้าแจ้งความผิดพรบคอมพิวเตอร์ที่โรงพักถลางแล้ว ขณะที่หุ้นส่วนบ
เรื่องของเกาะนาคาน้อยจังหวัดภูเก็ตนี้

ย้อนกลับไปก็มีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้น

แนวโน้มคือครอบครองแบบผิดกฎหมาย
แต่เมื่อคืนนี้ไทยรัฐจอบประเด็นก็คุยกันอีกหนึ่งฝ่าย
ก็คือเจ้าของบริษัทภูเขาหกลูกจำกัดนะครับ
ยืนยันว่าเอกสารได้มาถูกต้องตามกฎหมาย

ที่มีการปรับพื้นที่ไม่ได้จะตัดไม้ทำลายป่า

แล้วก็ทำพื้นที่เพื่อจะขึ้นไปดูบริเวณเกาะ
แล้วก็พื้นที่ตัวเองได้ครอบครองมา

ถูกต้องหยอดปูนเป็นขั้นไป
วันนี้เจ้าของบริษัทเนี่ยก็หอบเอกสารหลักฐาน

และมีการฟ้องร้องทางแพ่งเรียกค่าเสียหายร้อยล้านบาท
กับพิธีกรและนักแสดงชื่อดังครับ

เจ้าของบริษัทภูเขาหกลูกจำกัดนะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินเนื้อที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ไร่เศษ
บนเกาะนาคาน้อยอำเภอทะลางจังหวัดภูเก็ต
พร้อมด้วยนายสินบารมีลักษมีแสงจันทร์

ก็นำเอาเอกสารหลักฐานต่าง
จากการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย
ในชื่อภูริเก้าเก้าและพงศุกร์ฮิรันพฤกษ์
เข้าแจ้งความกับตำรวจภูทรทะลาง
เพื่อให้มีการสอบสวนข้อเท็จจริง
และดำเนินคดีตามกฎหมายในความผิดฐานหมิ่นประมาท
โดยการโฆษณาและความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์

นะครับ นายสินบารมีหุ้นส่วนของบริษัทภูเขาหกลูก
จำกัดนั้นก็เปิดเผยหลังจากเข้าแจ้งความ

ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องขึ้นไปตรวจสอบ

โดยจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายมูลค่าร้อยล้านบาท

ไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ

ที่ก่อเหตุอนาจารย์ลอยนวลนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะตำรวจแล้วก็ทหารตามตัวเจอแล้วนะคะ

เจ้าตัวนั้นยอมรับสารภาพแต่โดยดีว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงค่ะ
จากกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลในสังคมออนไลน์
เกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้ที่ขับแท็กซี่ส่วนบุคคล
สีเขียวเหลืองหมายเลขทะเบียนมมชชิง สี่ห้าสามสี่ กรุงเทพมหานคร
กระทำการลามกอนาจารย์ต่อหน้าผู้โดยสารหญิง
ที่เรียกใช้บริการรถแท็กซี่คันดังกล่าว
เมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมา
ซึ่งภายหลังจากที่ผู้โดยสารเข้าแจ้งความดำเนินคดีไว้
ที่สถานีตำรวจนครบานดุสิต
ความคืบหน้าล่าสุดนะคะนายสุกรีจารุภูมิ
อำนวยการกองตรวจการขนส่งทางบก
พร้อมทหารแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวค่ะ
ก็ได้เชิญตัวนายสุริยะปานเกษม
ผู้ขับรถแท็กซี่มาจากคอนโดย่านอุดมศุกร์
เข้าสอบสวนว่ามีการกระทำผิด

นายสุริยะนะคะก็ยอมรับแต่โดยดีแล้วค่ะว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
แล้วก็นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กระทำผิดกฎหมาย

นายนันทพงศ์เชิดชูบอกว่า
จากการตรวจสอบข้อมูลของกรมการขนส่งทางบก
พบว่านายสุริยะขับรถมานานกว่า ห้า ปี
แล้วก็มีการร้องเรียนหลายคดีค่ะ
เช่นปฏิเสธรับผู้โดยสารพูดจาไม่สุภาพ
ส่วนคดีลามกอนาจารย์ครั้งนี้ถือว่าเป็นคดีแรก
กรมการขนส่งทางบกก็ได้มีการเปรียบเทียบปรับ ห้าพัน บาท
แต่ว่านายสุริยะไม่มีเงินจ่ายค่าปรับก็เลยลดให้เหลือ หนึ่งพัน บาท
แต่ว่าคดีนี้นะคะพฤติกรรมในลักษณะนี้เป็นภัยต่อสังคม
แล้วก็ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศ
เพิกถอนใบอนุญาตขับรถสาธารณะ
ซึ่งจะทำให้นายสุริยะไม่สามารถประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่ได้
กว่าจะครบสามปีตามกฎหมายกำหนด
แล้วก็ส่งตัวให้ตำรวจนครบาลดุสิตดำเนินคดีตามกฎหมายอาญาต่อไปอีกด้วยค่ะ
มีรายงานเพิ่มเติมนะคะว่าทีมสืบสวนได้สอบปากคำพยาน
ซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยของคอนโดที่นายสุริยะพักอาศัยอยู่
ทราบว่านายสุริยะมีอาการป่วยทางจิตแล้วก็มักจะถูกตำรวจหลายหลายโรงพัก
มาตามตัวไปสอบสวนเกี่ยวกับคดีกระทำอนาจารย์มาแล้วหลายครั้งอีกด้วย
คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีที่พบศพชายชาวภูฏานในคลองโอ่งอ่างเสียชีวิต
เนื่องจากว่ากลืนยาเสพติดเอาไว้ในร่างกายนะคะ
ตำรวจก็เลยมั่นใจว่านี่คือขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติ
มีผู้ร่วมก่อเหตุอีกหกคนรวมเป็นเจ็ดคน
ตำรวจไทยก็เลยเตรียมประสานกับตำรวจสากลนะคะ
ให้ติดตามตัวผู้ต้องหาที่ร่วมขบวนการนี้อีกหกคนมาดำเนินคดี
ซึ่งเชื่อว่าผู้ต้องหาที่หนีออกไปเนี่ยนะคะน่าจะหนีออกไปนอกประเทศแล้วค่ะ
ส่วนตำรวจก็เตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มเติมอีกสี่คนด้วยค่ะ
กล้องวงจรปิดบริเวณโรงแรมบุรพาบันทึกภาพผู้ต้องหาสองคนนะคะ
ขณะช่วยการนำร่างของนายอูเกนเทียริ่งชาวภูตานที่เสียชีวิต
โดยมียาเสพติดอยู่ในร่างกาย
ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ออกจากห้องพัก
เพื่อนำไปทิ้งที่คลองโอ่งอ่าง

ขนกระเป๋าใบเล็กอีกสามใบด้วย
เพื่อไม่ให้พนักงานโรงแรมหรือคนทั่วไปมองว่า
เป็นการย้ายของทั่วไป

ปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิดกล้องนี้นะคะภาพนี้ค่ะ
นี่คือกล้องที่ติดอยู่บริเวณสะพานดำรงสถิต
ใกล้คลององค์อ่างในช่วงเวลาหนึ่งนาฬิกายี่สิบแปดนาที
ก่อนที่ทั้งสองคนก็จะช่วยกันนำถุงขนาดใหญ่
ที่ภายในบรรจุศพนายอูเกนเทียริง
โยนลงไปภายในคลององค์อ่าง
ภาพวงจรปิดทั้งสองจุดนี้นะคะเป็นหลักฐานสำคัญ
ที่ตำรวจนำไปประกอบสำนวนคดีขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายแทนดินวังชุกชาวภูตาน และนายมาโนชคูมาดากา
ฐานร่วมกันมียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
ร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพ
เพื่อปิดบังการตายสาเหตุแห่งการตาย
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เปิดเผยว่าตำรวจได้สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องในคดีแล้วกว่า เก้า ปาก
จากข้อมูลของเจ้าหน้าที่พบข้อมูลว่าขบวนการดังกล่าว
มีผู้ร่วมขบวนการอีกหกคนค่ะ
ประกอบไปด้วยนายแทนดินวังชุก นางสาวดีเซนเดมา นายพีมากันดู
นายคินแซง นางสาวโซนัมแซม ชาวภูฏาน
และนายมานอนคูมาดากาชาวอินเดีย
ซึ่งชาวอินเดียคนนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นหัวหน้าแก๊งนะคะ
ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับขบวนการขนยาเสพติดข้ามชาติ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยอีกว่า
ขณะนี้ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ประสานในเรื่องของการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน
เนื่องจากมีข้อมูลเชื่อว่ากลุ่มผู้ต้องหาและผู้ต้องสงสัย
เดินทางออกนอกประเทศไปแล้วแต่มีบางคนยังหลบหนีอยู่ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังประสานหน่วยปราบปรามยาเสพติดให้ร่วมสืบสวนเครือข่ายนี้ด้วย
อย่างที่ชวนคุณผู้ชมพูดคุยกันผ่านทางไลน์นะครับ
สงกรานนี้วางแผนเดินทางอย่างไรจะไปไหนกันบ้าง
เพราะว่าตอนนี้การจราจรเริ่มติดขัด
หยุดยาวพักยาวกันไปปริมาณรถหนาแน่นครับ
ถนนสายหลักทุกเส้นทางมิตรภาพพหลโยธินเพชรเกษม
ต้องเผื่อเวลาเพราะว่าจะมีบางช่วงบางตอนของถนน
มีการซ่อมแซมทางด้วยแล้วก็มีการก่อสร้างทางนะครับ
ดังนั้นเราไปดูกันครับว่าจะมีวิธีการ
และต้องมีการเตรียมพร้อมกันอย่างไรบ้างนะครับ

เส้นทางต่างได้มีการเตรียมพร้อมกันหมดแล้ว
และทางตำรวจเองก็ขอความร่วมมือประชาชน

เดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามข่าวในพระราชสำนัก
และเดี๋ยวเรากลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อครับ
สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ
กลับมาติดตามข่าวจากไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ
คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีที่คนร้าย
เชือกรัดคอเด็กวัยสิบสี่ปี

ซึ่งตำรวจเจอเชือกที่คนร้ายใช้ก่อเหตุแล้วนะคะ
ซึ่งคนร้ายนั้นก็ได้ขอขมาต่อหน้ารูปภาพของเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีที่เสียชีวิต
ไม่สามารถไปขอขมาต่อหน้าศพได้เพราะเกรงว่าจะถูกรุมประชาทัณฑ์ค่ะ
นายสนหุมเพียงอายุ สี่สิบห้า ปี ผู้ต้องหาคดีฆ่ารัดคอและข่มขืน เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี
ที่ตำบลบ่อโพอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลก
กราบขอขมาและขออโหสิกรรมต่อหน้ารูปภาพผู้ตาย
บริเวณห้องประชุมชั้นสองของสถานีตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลก

ว่าถ้าหากผู้ต้องหาไม่กราบขอขมาต่อหน้าศพ
จะไม่ยอมเผาศพลูกสาวอย่างเด็ดขาด
แต่เจ้าหน้าที่เกรงว่าถ้าพาไปอาจถูกรุมประชาธรรม
จัดให้มีพิธีขอขมาต่อหน้ารูปแทน
และบันทึกภาพไว้เพื่อนำไปให้พ่อแม่ของเด็กดู
พลตำรวจตรีอดีศักดิ์น้อยประเสริฐผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลก
กล่าวว่าตำรวจจับผู้ต้องหาได้
หลบซ่อนตัวอยู่ในไร่ข้าวโพดบนภูเขาหลังหมู่บ้าน
พร้อมตรวจยึดโน้ตบุ๊กและปืนแก๊ปของพ่อผู้ตายที่ผู้ต้องหาขโมยไป
นอกจากนี้ยังตรวจยึดเชือกที่ใช้ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
ผู้ต้องหารับสารภาพว่าข่มขืนและฆ่าเด็กจริง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่นำตัวไปฝากค้างต่อศาลจังหวัดพิษณุโลกสาขานครไทยแล้วค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองนะครับเปิดเผยว่า สอง คดี สอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ตอนนี้ความคืบหน้าคดีค่อนข้างมากแล้วนะครับ
และยังฝากไปถึงประชาชนถ้าหากว่าทราบเบาะแสนั้นตอนนี้ตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทครับ พลตำรวจโทธเนศพินเมืองงามนะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่สองเปิดเผยความคืบหน้าของคดีที่คนร้ายบุกเดี่ยว
ได้เงินไปห้าล้านสามแสนบาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นปลายเดือนมีนาคมนะครับ
มีนาคมที่ผ่านมา และคดีล่าสุดก็เกิดเหตุลักษณะคล้ายกัน
แต่สถานที่นั้นเปลี่ยนไปครับจี้ชิงเงินพื้นที่พัทยาใต้เมื่อประมาณสองวันก่อน
คาดว่าจะมีภาพสเก็ตใบหน้าคนร้ายและขออำนาจศาลอนุมัติออกหมายจับได้เร็วๆนี้
แต่ขอเวลาให้ตำรวจทำงานอีกสักพักครับเพื่อรวบรวมหลักฐานและพยานหลายปาก
พร้อมทั้งขอความร่วมมือกับบริษัทขนเงินให้แจ้งตำรวจทุกครั้งเมื่อมีการขนเงินนะครับ
ด้านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยาจังหวัดชนบุรีพันตำรวจเอกสุขทัศน์พุ่มพันธ์ม่วงเปิดเผยว่า
ความคืบหน้าทางคดีนะครับที่คนร้ายใช้อาวุธปืนบุกเดี่ยวจี้ชิงเงินแปดล้านกว่าบาทเนี่ย
ขณะที่สองพนักงานของบริษัทแซมโก้ไปเก็บเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์
แล้วก็เดินไปเก็บที่รถขนเงินซึ่งจอดอยู่ด้านหน้าบิ๊กซีพัทยาใต้
ก่อนจะยิงปืนข่มขู่แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์เชิดเงินแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญก็คือถุงเงินสีเขียวของบริษัทแซมโก้ครับ
ตำรวจวิทยาการจึงทำการเก็บลายนิ้วมือแฝงนะครับเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการติดตามจับกุมคนร้าย
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นั้นกำลังระดมติดตามคนร้ายซึ่งจุดสุดท้ายที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้
ก็คือบริเวณปั๊มน้ำมันของหจกกฤษณะนะครับถนนสายห้วยใหญ่สาม
ซึ่งคาดว่าคนร้ายจะขี่รถมุ่งหน้าออกถนนสายยุทธศาสตร์โคราชสัตหีบ
โดยจำลองรูปภัณฑ์สันธารคนร้ายทั้งเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุ
รวมถึงทำแบบประชาสัมพันธ์ไปตามสื่อต่างๆและสื่อออนไลน์ครับ
เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายอีกทางหนึ่งด้วย
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งแสนบาท
สำหรับผู้ที่ให้เบาะแสและให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์สู่การนำไปจับกลุ่มคนร้ายได้ในที่สุดครับ
วันนี้นะคะนักธุรกิจชาวอินเดียเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ให้ดำเนินคดีกับน้องชายสองคนหลังจากที่ได้มีการฆ่าบุพการีแล้วก็ชิงมรดกนับพันล้านบาทค่ะ
นายกมลพิชิตสิงห์นักธุรกิจชาวอินเดียเดินทางเข้าพบกับพันตำรวจโทสราวุธเดชศรี
สารวัตรฝ่ายสอบสวนตำรวจนครบาลทองหล่อ
เพื่อดำเนินคดีเอาผิดกับนายยัสวินเดอร์ซิงค์และนายกุลทีพิชิตสิงห์น้องชายทั้งสองคน
ภายหลังจากที่ถูกกลุ่มผู้ไม่หวังดีโทรศัพท์มาข่มขู่ให้ยุติคดีความที่ฟ้องร้อง
เรื่องของการยักยอกเงินของบริษัทในครอบครัวและที่ดินของมารดา
และเอกสารสำคัญต่างๆมามอบให้กับตำรวจไว้เป็นพยานหลักฐาน
ทั้งคดีที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้มันดาเสียชีวิต
ที่จะสามารถเอาผิดกับบุคคลทั้งสองคนได้
โดยช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานะคะมีชายแปลกหน้าที่มีพฤติกรรมแอบแฝง
ทำทีเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในบริษัท
มีท่าทางไม่น่าไว้วางใจ
ต่อมาทราบว่านายคชาไม่ทราบนามสกุลเป็นผู้ดูแลชายชะกันกลุ่มนี้
ซึ่งตนเองนั้นก็มีพยานหลักฐานที่สามารถเชื่อถือได้
ว่านายคชามีความเชื่อมโยงกับน้องชายทั้งสองคน
จึงเกรงว่าตัวเองและครอบครัวจะไม่ปลอดภัย
ก็เลยตัดสินใจเดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจ
ก่อนหน้านี้นะคะนายกมลได้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับพี่น้องห้าคน
ต่อมาศาลได้ออกหมายจับเพียงสามคนได้แก่นางประภาปานซิงค์
นางรัตนาสิงห์สัจกุล นางนวรัตน์โกเกอร์ ในข้อหาฆ่าบุพการีโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ซึ่งขณะนี้ทั้งสามคนได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว แล้วก็จะมีการไต่สวนเพิ่มเติมในเดือนหน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะมีแก๊งตกโฉนดอาละวาดที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ซึ่งตำรวจกองปราบรามสามารถจับกลุ่มตัวแก๊งนี้ได้แล้วค่ะ
พฤติกรรมเป็นอย่างนี้ค่ะเขาจะอ้างตัวว่าเป็นในหน้ารับขายฝากที่ดิน
แต่สุดท้ายก็ไปปลอมแปลงเอกสารนำที่ดินไปขายให้กับในทุน
เชื่อว่าเหตุการณ์นี้นะคะจะมีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
มูลค่าความเสียหายรวมกว่า ยี่สิบแปด ล้านบาทค่ะ
นางสาวอิสรีพรพรหมจันทร์กับพวกรวม ห้า คน ถูกตำรวจกองบังคับการปราบปราม
นำกำลังเข้าจับตัวที่อำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีนะคะ
หลังมีผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีฐานช่อโกง
กรณีหลอกลวงให้นำโฉนดที่ดินของอดีตข้าราชการวัย เจ็ดสิบสอง ปี

เป็นโฉนดที่ดินที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีสองแปลง
รวมมูลค่าประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท
ซึ่งได้ร่วมกันปลอมหนังสือมอบอำนาจของผู้เสียหาย
นำที่ดินทั้งสองแปลงไปทำนิติกรรม
โดยการโอนขายฝากให้กับในทุนอีกทอดหนึ่ง
พลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบปรามก็บอกว่าจากการสืบสวนพบว่ากลุ่มผู้ต้องหามีพฤติกรรมเป็นแก๊งตกโฉนดรายใหญ่ในพื้นที่อำเภอเกาะสมุยมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีเป็นจำนวนมากค่ะ หากผู้เสียหายต้องการขายที่ดินกลุ่มนี้นะคะก็จะหลอกผู้เสียหาย
โดยบอกว่าจะนำไปทำพิธีกรรมเพื่อให้ขายได้
จากนั้นก็นำไปขายฝากและหลบเลี่ยงภาษี
โดยร่วมกับเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องรู้เห็นด้วยค่ะ
คดีนี้ผู้เสียหายมีที่ดินจำนวนสองแปลง
ราคาซื้อขายจริงๆที่มีการโอนเงินผ่านธนาคารรวม สิบสองล้านห้าแสนบาท
แต่ว่ามีการแจ้งราคาต่อกรมที่ดินเพียงหนึ่งล้านห้าแสนบาท
โดยมีเจ้าหน้าที่ของกรมที่ดินประเมินราคาที่ดินให้ตามราคาที่แจ้ง
ส่งผลให้รัฐไม่สามารถจัดเก็บภาษีจากเงินจำนวน สิบเอ็ด ล้านบาทได้
ซึ่งในส่วนของข้าราชการที่เกี่ยวข้องตำรวจอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ก่อนที่จะมีการแจ้งความดำเนินคดีต่อไป

หลังจากเกิดเหตุคนร้ายเนี่ยบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องในวันนี้เนี่ย
ความคืบหน้าเพิ่มเติมก็คือออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มอีกหกคนด้วยกัน
นอกจากนี้ครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลง
พื้นที่นะครับ ไปยังจังหวัดยะลาแถลงจับตัวผู้ต้องสงสัยที่ปล้นรถกระบะของชาวบ้าน หวังทำคาร์บอมครับ
พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจโทสุชาติธีรสวัสดิ์นะครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ลงพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ถนนสุขยางตำบลสเตงอำเภอเมืองยะลานะครับ
เปิดแถลงข่าวการจับกุมผู้ต้องหาในคดีความมั่นคง เกี่ยวข้องกับการปล้นจี้รถกระบะของชาวบ้าน แล้วบังคับให้ขับรถกระบะคันดังกล่าวนั้น ที่นำระเบิดแสวงเครื่องน้ำหนักรวม หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลกรัมเนี่ยนะครับบรรจุเอาไว้ เพื่อไปจอดที่หน้าทางเข้าบริษัทโตโยต้าพิธานพาณิชย์ สาขายะลา ก่อนที่เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดจะสามารถเก็บกู้ได้อย่างปลอดภัย เหตุการณ์นี้
เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาครับ จากการเข้าพิสูจน์ทราบเป้าหมายจำนวน สาม เป้าหมาย สามารถควบคุมผู้ต้องสงสัย สี่ คน คือนายสานาฟีเจเตะอายุ ยี่สิบแปด ปี นายมรอพีเจดีแมอายุ สี่สิบสอง ปี นายอับดุลคาแมกูโนอายุ สามสิบห้า ปี และนายรีดูวันตาเฮอายุ
ทั้งสี่มีส่วนร่วมในการก่อเหตุครั้งนี้ก่อนจะส่งไปควบคุมตามกฎหมายอัยการศึกที่หน่วยซักถามข่าวกรองทางทหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนหน้าค่ายอิงคยุทธบริหารนะครับ
ในขณะที่ทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งศูนย์ สนธิกำลังกับชุดสุนัขสงคราม สาม ชุดปฏิบัติการขึ้นพิสูจน์ทราบบนเทือกเขาตะเวครับ
บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องครับคุณผู้ชมล่าสุดนี้ตำรวจออกหมายจับเพิ่มอีกหกคนรวมผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับก่อนหน้านี้อีกสองคนณขณะนี้รวมแล้วตัวเลขอยู่ที่แปดคนครับ วันนี้มีความคืบหน้าเหตุการณ์ที่วัยรุ่นหญิงรุมทำร้ายร่างกายตบตีเด็กหญิงวัย สิบสี่ปีแล้วก็บังคับให้ค้าประเวณีที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาเจ๊แนนซึ่งทำตัว ครับ
หัวหน้าแก๊งเพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหานั่นก็คือข้อหาค้ามนุษย์ค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมชัยโสพลปัญญาพรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์
เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีกลุ่มวัยรุ่นหญิง รุมทำร้ายร่างกายเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีอย่างทารุณ บริเวณริมอ่างเก็บน้ำแห่งหนึ่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
โดยบอกว่าหลังจากที่ผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลดังกล่าว
ฐานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจกับเยาวชนทั้งแปดคน
รวมถึงนางสาวสาวิตรีดอกจันกลางหรือว่าเจแนนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี หัวหน้าแก๊งรวมเป็น เก้า คนค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมกับเจ๊แนนอีกหนึ่งข้อหานั่นก็คือข้อหาค้ามนุษย์
รวมตอนนี้เป็น สาม ข้อหาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าการสอบปากคำพยานหลายปากพบพฤติกรรมเข้าข่ายกระทำผิดจริง
ขณะนี้เจ๊แนนถูกส่งตัวไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดนางรองเป็นผลัดแรกแล้ว
ส่วนเยาวชนอีกแปดคนที่ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนั้น
พนักงานสอบสวนได้นำตัวมาสอบปากคำต่อหน้าสหวิชาชีพที่อัยการจังหวัดนางรองแล้วสี่คน
แล้วก็จะทยอยสอบปากคำอย่างต่อเนื่องจนครบแปดคนค่ะ
นอกจากนี้นะคะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติบอกด้วยนะคะว่า
พนักงานสอบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อประกอบสำนวนคดีส่งอัยการสั่งฟ้องต่อไป
ว่าจะใช้เวลาในการทำสำนวนคดีประมาณหนึ่งเดือนก็สามารถสรุปส่งอายการได้
ยืนยันว่าเรื่องนี้ก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
ใกล้สงกรานต์แบบนี้นะคะต้องมาตรวจสอบเรื่องของภัยแล้งในแต่ละพื้นที่กันหน่อยว่าจะกระทบกับการเล่นน้ำสงกรานต์หรือเปล่านะคะ
ล่าสุดกระทบแล้วค่ะเพราะว่าที่ลำพูนเขาประกาศเลยนะคะ
งดเล่นน้ำสงกรานรอบคู่เมืองเพราะว่าตอนนี้ประสบภัยแล้งค่ะ
นายณรงค์อ่อนสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนจัดงานแถลงข่าวงดเล่นน้ำคูเมืองหลังประสบปัญหาภัยแล้งแม่น้ำกวงซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักตอนนี้แห้งขอดนะคะ
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถสูบน้ำเข้ามายังคูเมืองลำพูนได้ก็ตอนนี้ก็งดเล่นน้ำสงกรานต์รอบคูเมืองไปก่อนค่ะ
ส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูนายชัยเจริญ ภาพักดีผู้ใหญ่บ้านนำชาวบ้านกว่า สามสิบ คน
เดินทางไปยื่นหนังสือสองฉบับส่งถึงนายพศินโกมลวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัด
และส่งถึงนายกรัฐมนตรีเพื่อขอให้แก้ไขปัญหาภัยแล้งนะคะ
โดยการสร้างฝ่ายกั้นลำน้ำพะเนียงให้ชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านได้มีน้ำกินน้ำใช้
และทำการเกษตรในช่วงฤดูแล้ง
ส่วนที่จังหวัดเชียงราย นายนิดปัญญาผู้ใหญ่บ้านบ้านโป่งพระบาท
นำรถแบ็คโฮสองคันค่ะพร้อมชาวบ้านกว่าสามสิบคน
ช่วยกันขุดลอกอ่างเก็บน้ำหนองจอน้อยที่แห้งขอด
มีน้ำเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย คูรอบบ่อก็คาดว่าจะหมดไปภายใน เจ็ด วันนี้แล้วนะคะ
นายนิดบอกว่าได้เรียรายเงินจากชาวบ้านจ้างรถแบ็คโฮ ห้าหมื่นสามพัน บาท
มาขุดลอกอ่างเก็บน้ำเพื่อหาตาน้ำพร้อมขุดลอกคูน้ำรอบอ่างผ่านเอาน้ำมาใช้
ซึ่งจะขยายเวลาให้มีน้ำใช้ไปได้อีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
ด้านนายสมเกียจประจำวงรองอธิบดีกรมชลประทานยืนยัน
สถานการณ์น้ำของเขื่อนศิริกิจในวันนี้มีน้ำใช้กันได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละสิบเจ็ด โดยยังคงระบายน้ำเข้าลุ่มน้ำเจ้าพระยาวันละ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
ทำให้มีน้ำใช้กันได้ หนึ่งร้อยสิบสอง วัน มั่นใจว่าจะมีน้ำใช้ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม
หากไม่มีฝนตกเพิ่มก็จะปรับแผนนำน้ำค้างท่อมาใช้
และพิจารณานำน้ำก้นอ่างมาใช้ด้วยค่ะ
ส่วนแนวโน้มเดือนพฤษภาคมและเดือนมิถุนายน
ประเมินว่าจะมีการใช้น้ำน้อยลงตามอุณหภูมิที่ต่ำลง
การระเหยก็ลดลงตามไปด้วยนะคะ
โอกาสที่จะลดการระบายน้ำต่ำกว่าวันละ สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
มีความเป็นไปได้สูงเพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการใช้น้ำค่ะ

อย่างที่ตั้งเป็นคำถามชวนคุยผ่านทางไลน์
ว่าวางแผนสงกรานนี้จะเดินทางไป ไหน ค่ะ
แล้วก็จะมีแผนการอย่างไรบ้างจะเที่ยวยังไงจะเดินทางแบบไหน

จะเดินทางไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นัก
แต่สิ่งที่เป็นห่วงไม่แพ้กันก็คือเรื่องของอากาศ
ตอนนี้ร้อนเหลือเกินใจร้อนแล้วขับรถอย่าร้อนตามนะ

ไปตรวจสอบกันครับว่าสภาพอากาศที่
ก่อนหน้านี้เนี่ยสี่สิบ องศาก็ไปแตะมาแล้ว

จะเอื้อต่อการเดินทางช่วงนี้หรือไม่ในจับตาเตือนภัยครับ
นับสนุนโดย อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้

เป็นต้นไปหลายคนนั้นเริ่มหยุดยาวกันแล้วนะครับ
มีการเดินทางตามจุดต่างทั่วประเทศ
ท่ามกลางความแปรปวนที่ยังคงต้องเฝ้าระวัง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิความร้อน
รวมไปถึงโอกาสการเกิดพายุฝนฟ้าขนอง

ยังคงมีโอกาสเกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ปัจจัยสาเหตุนั้นยังคงเป็นตัวเดิมนะครับ
ปัจจัยที่นำเอาความร้อนมาเยือนเมืองของเรานั้น
ยังเป็นในเรื่องของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
แผ่ปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง
ส่งผลทำให้อุณหภูมิในหลายจุดหลายพื้นที่นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางนั้น
อุณหภูมิไต่ระดับครับภาพรวมทั่วไทย
อากาศร้อนถึงร้อนจัดในบางพื้นที่

ใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
ดทำกิจกรรมกลางแจ้งติดต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน
มาดูกันนะครับว่าแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยก่อน

เมฆอยู่บางส่วนเท่านั้นแดดตอนกลางวันค่อนข้างแรง
วันนี้สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต

แต่ภาพรวมยังคงร้อนและอุอยู่นะครับ
ไปต่อกันที่บริเวณภาคอีสานนะครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่าท้องฟ้านั้นมีเมฆบางตาครับ

ตลอด เจ็ด วันหลังจากนี้คาดการณ์ว่าอุณหภูมิบางจุดบางพื้นที่

อาจจะทะลุ สี่สิบสอง องศาเซลเซียต
ตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองอย่างต่อเนื่องนะครับ

ตอนกลางวันค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
อุณหภูมิโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนบน
อาจจะทะลุ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ภาคตะวันออกครับจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ
ก็พบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นในระยะวันสองวันนี้

อุณหภูมิสูงสุดยังคงทรงครับ

หลังจากต้นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปท้องฟ้าจะเปิด

ภาคตะวันออกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับ
ต้องระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนเช่นเดียวกัน
โดยเฉพาะช่วงบ่ายกับช่วงเย็นนะครับ

ในระยะนี้ยังคงต้องระวังเพราะว่ามีโอกาสเกิดฝน

ใครที่จะไปท่องเที่ยวบริเวณตั้งแต่บริเวณจังหวัดภูเก็ตไล่ยาวลงไปนะครับ

ประมาณ สามสิบสองสามสิบสาม องศาเซลเซียต
ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
จากการตรวจสอบก็พบว่า เจ็ด วันหลังจากนี้เนี่ยนะครับ

อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยนะครับ

ประมาณสี่สิบองศาเซลเซียตในบางช่วงบางเวลา

ที่เกิดจากความร้อนแรงของแสงแดดด้วยนะครับ
แน่นอนครับการเดินทางท่องเที่ยวในระยะนี้

เริ่มมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา
มีหนึ่งจุดนะครับที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ

มีสองโค้งโค้งแรกก็คือโค้งหนองย่าปล่องนะครับ

มีการจราจรคับข้างแล้วก็มีโค้งต่อเนื่องนะครับ

ดังนั้นต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะผู้ที่ไม่ชำนาญเส้นทางบริเวณดังกล่าวนะครับ
และนี่คือเรื่องราวการเตรียมพร้อม
ที่จะเดินทางท่องเที่ยวเดินทางเยือนบ้านเกิดในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ขอให้มีความสุขในเทศกาลสงกรานที่กำลังจะมาถึงนะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
อากาศร้อนนะครับแล้วก็อุณหภูมินั้น
ไต่ระดับสูงขึ้นอย่าง ต่อเนื่องต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ค่ะ

สิ่งมีชีวิตอื่นก็เดือดร้อนเหมือนกัน
และวันนี้นอกจากเราสามคนบนโต๊ะนี้แล้ว
มีสมาชิกอีกหนึ่งคนเขามาเยือนด้วย
มามาเยือนหน่อยนะครับสมาชิกของเรานะครับเนี่ยครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชม
เราสามคนจะพาไปดูผลกระทบที่เกิดขึ้นกันว่า
ช้างเนี่ยเขาเดือดร้อนยังไง
เขาขาดแคลนน้ำขนาดไหนต้องใช้น้ำมากเท่าไหร่
เพราะว่าตอนนี้สัตว์เริ่มออกจากพื้นที่ป่าแล้วนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขเตรียมพร้อมรับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วงสงกรานต์
พร้อมเน้นย้ำผู้ฝ่าฝืนหรือกระทำผิด
ทางกรมควบคุมประพฤติส่งบำเพ็ญประโยชน์ห้องดับจิต
ภัยแล้งปีนี้ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม
โดยเฉพาะพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
นั่นก็คือเขตอนุรักษ์สัตว์ป่า

ณขณะนี้เองเนี่ยหลายพื้นที่ขาดแคลนน้ำครับ
และกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ดูว่ามีพื้นที่ไหนบ้างที่น่าเป็นห่วง
พบว่ามีถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งด้วยกันที่ขาดแคลนน้ำ
แต่ว่าที่หนักที่สุดเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่หลักๆประมาณนี้ครับ
คุณผู้ชมอย่างที่เห็นนะครับไล่เรียงกันไปตั้งแต่
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูหลวงจังหวัดเลย
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าไล่ลงมานะครับ
ซับลังกาจังหวัดลบบุรี
ถัดไปก็คือเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน

เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่ที่ชลบุรี
ถัดไปนะครับในขณะที่พื้นที่ภาคตะวันตก
ก็จะมีเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรี
ถัดลงมานะครับก็จะมีอุทยานแห่งชาติกุยบุรี

พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่กำลังขาดแคลนน้ำอย่างมาก
และส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ที่มีสัตว์ป่าจำนวนมากอาศัยอยู่
โดยเฉพาะสัตว์ขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นกระทิงวัวแดงเก้งกวาง
หรือแม้กระทั่งสัตว์ใหญ่ที่อยู่เป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย
นั่นก็คือช้างนั่นเองครับแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
อย่างช้างตัวนี้นะครับเป็นช้างที่มีขนาดใหญ่
กว่าที่เมื่อสักครู่นี้ให้คุณผู้ชมเห็นบนโต๊ะแล้วนะครับ
ช้างแบบนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยหนึ่งตัวต้องการใช้น้ำมากถึง สองร้อย ลิตรต่อวันนะครับ
และคิดดูนะครับว่าสัตว์ป่าจำนวนมากแบบนี้เองเนี่ย
อาศัยอยู่ในป่าที่มีพื้นที่น้ำน้อยนั้นจะส่งผลกระทบอย่างไร
ช้างป่านอกจากต้องการน้ำในการใช้บริโภคแล้ว
ยังต้องการแหล่งน้ำขนาดใหญ่ด้วยนะครับ
เพื่อพวกเขาจะได้ลงไปเล่นน้ำคลายเครียดคลายความร้อนครับ
แต่เมื่อน้ำมีน้อยแบบนี้เองเกิดปัญหานะครับ
สัตว์ป่าไม่ว่าจะเป็นช้างก็ดีแล้วก็ไล่เรียงไปก่อนหน้านี้เนี่ย
กระทิงวัวแดงเก้งกวางเริ่มทยอยออกมาจากพื้นที่ป่า
แล้วเกิดปัญหาตามมาคือระหว่างสัตว์กับมนุษย์ไม่ลงรอยกันครับ
เอกชนภาครัฐช่วยเหลือแล้วนะครับในการที่จะเร่งขุดแหล่งน้ำ
สร้างฝ่ายธรรมชาติสร้างแหล่งน้ำธรรมชาติ
โดยมีการขุดพื้นที่เป็นแอ่งกระทะแบบนี้
นี่คือต้องการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น
เรามาดูกันนะครับว่าพื้นที่แอ่งกระทะณปัจจุบันนี้มีลักษณะเป็นอย่างไร
พบว่าการสร้างแอ่งกระทะให้กับสัตว์ป่านะครับ
ไม่ได้มีมาตรฐานตายตัวขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่แต่ละส่วนใหญ่ว่าเป็นอย่างไร
ซึ่งพบว่าส่วนใหญ่นะครับจะมีความกว้างหรือเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปด เมตร
จุดศูนย์กลางลึก หนึ่ง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร
ซึ่งหากมีขนาดประมาณนี้จะเก็บน้ำได้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น ลิตรนะครับ
ยกตัวอย่างเช่น อุทยานแห่งชาติกุยบุรีเป็นหนึ่งอุทยานที่มีช้างป่าอาศัยอยู่มากเป็นลำดับต้นๆ
มีประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อย ตัวครับ ก็สร้างแอ่งกระทะแบบนี้ไปแล้วประมาณ ยี่สิบเอ็ด จุดด้วยกัน

และถ้าหากลองคำนวณคร่าวๆว่าช้างป่าแต่ละตัวนั้นต้องการใช้น้ำวันละสองร้อยลิตร
เท่ากับว่าแต่ละแอ่งสามารถรองรับความต้องการน้ำของช้างได้ประมาณร้อยตัวครับ
คุณผู้ชมครับนี่ยังไม่นับรวมกระทิงที่มีประมาณ แปดสิบ ตัว
ซึ่งมีความต้องการใช้น้ำเนี่ยวันละ ยี่สิบ ลิตร
แล้วก็สัตว์กีบต่างครับเก้งกวางวัวแดงต่างเหล่านี้
มีความต้องการใช้น้ำวันละ สิบ ลิตรต่อตัวนะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องสำรวจแล้วก็เร่งเติมน้ำตลอดสัปดาห์ให้เพียงพอกับจำนวนของสัตว์ป่านะครับ
แต่การแก้ไขปัญหาแบบนี้เองก็เจออุปสรรคเหมือนกันครับ
อย่างแรกก็คือว่าเส้นทางในการที่จะเข้าไปเติมน้ำแต่ละพื้นที่มีความยากง่ายแตกต่างกันไป
นอกจากนี้บางพื้นที่นั้นนะครับยังขาดแคลนรถบรรทุกน้ำทำให้ถ้าเกิดว่าต้องไปจ้างเอกชนราคาแพงครับ
ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก ณ ขณะนี้เองเนี่ยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ประสานกับหน่วยงานต่างๆนะครับ
หนึ่งคือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อจะมาขุดบ่อบาดาลแล้วก็สร้างฝายในพื้นที่ใกล้เคียงครับ
นอกจากนี้ประสานไปอีกครับไปที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตร เพื่อทำฝนเทียมบรรเทาปัญหาภัยแล้งที่เกิดขึ้น และเป็นผลกระทบที่ส่งผลต่อสัตว์ป่าแบบชัดเจนนะครับ
และทั้งสองท่านจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ต่อเนื่องจากที่คุณพีรวัตรพูดไป อย่างที่คุณพีรวัตรบอกนะคะ ว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระจังหวัดกาญจนบุรี ตอนนี้ประสบปัญหาภัยแล้งค่อนข้างหนักนะคะ
เราได้ส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไป สำรวจ ค่ะ
เพราะว่าแหล่งน้ำที่เป็นแหล่งน้ำสำหรับสัตว์ป่าตอนนี้เนี่ย
เหลือน้ำเพียงร้อยละสี่สิบเท่านั้น
ก็เกรงว่าสัตว์ป่าจะออกนอกพื้นที่ไปหาแหล่งน้ำด้านนอก
ติดตามเรื่องนี้นะคะจากรายงานของคุณสรอัตรวิรังสีอรุณค่ะ
หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
พาทีมข่าวเข้าสำรวจสภาพความแห้งแล้งบริเวณทุ่งสลักพระ พื้นที่กว่า สองหมื่น ไร่
ซึ่งเป็นจุดที่สัตว์ป่าใช้เป็นแหล่งอาหารและน้ำดื่ม
โดยเฉพาะช้างป่าและสัตว์กีบอีกหลายชนิด
โดยจุดแรกเข้าสำรวจบริเวณหนองตาอางที่อยู่ห่างจากหน่วยพิทักษ์ป่าสลักพระ
ประมาณ ห้า กิโลเมตร ซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่สัตว์ป่าใช้ประโยชน์เป็นจำนวนมาก
เนื่องจากพบเห็นรอยเท้าสัตว์หลายชนิด
ภาพที่เห็นพบว่ายังมีน้ำหลงเหลือเกือบเต็มบ่อ
แต่จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ระบุว่าปริมาณน้ำลดลงไปมากจนเหลือเพียงไม่ถึงเมตร
จากนั้นได้เดินเท้าเข้าไปในป่าลึกสำรวจบริเวณหนองวันเปรียง
ซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งที่สัตว์ป่าใช้ประโยชน์ เช่นเสือโคร่ง กระทิง และสัตว์กีบขนาดเล็ก
ซึ่งสภาพที่เห็นแตกต่างจากจุดแรกเป็นอย่างมาก
โดยจุดนี้น้ำเริ่มแห้งขอดจนสามารถมองเห็นพื้นดินแตกระแหงได้อย่างชัดเจน
ดังภาพที่เห็น นี่ก็คือบ่อน้ำที่ช้างหรือว่าสัตว์ป่า
ที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับ จะลงมากินน้ำแล้วก็เล่นน้ำเพื่อผ่อนคลายความร้อนนะครับ ซึ่งจากสภาพที่เห็นนะครับ ก็จะพบว่า น้ำนั้นลดระดับลงไปมากนะครับ จากในปีที่ผ่านมาครับ
สำหรับพื้นที่ทุ่งสลักพระมีแหล่งน้ำทั้งหมดกว่า สี่สิบ
แห่ง ซึ่งสามารถใช้การได้เพียง สิบหก แห่งเท่านั้น
หรือคิดเป็นร้อยละสี่สิบของแหล่งน้ำทั้งหมด
แต่จากการลาดตระเวนของเจ้าหน้าที่พบว่า
บ่อน้ำบางแห่งที่ยังคงหลงเหลืออยู่
ขณะนี้เริ่มลดปริมาณลงเป็นอย่างมาก
จนทำให้สัตว์ป่าต้องเดินไกลขึ้นเพื่อหาแหล่งน้ำในการดำรงชีวิต
เช่นเดียวกับห้วยสลักพระและห้วยสะดอง
ซึ่งเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติที่ไหลตลอดทั้งปี
แต่ในปีนี้กลับพบว่าไหลน้อยลง
จนกังวลว่าสัตว์ป่าจะออกมาหาแหล่งน้ำนอกพื้นที่เพิ่มมากขึ้น
สถานการณ์ภัยแล้งปีนี้เทียบปีที่ผ่านมาถือว่าหนักครับ
เพราะปีนี้มันฝนน้อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
แล้วก็ทำให้ณวันนี้แหล่งน้ำที่เรามีอยู่
เนี่ยมันเริ่ม น้อยถอยลงไปเยอะทีเดียว
ซึ่งเราได้จัดการแหล่งน้ำไว้พอสมควรนะที่นี่นะครับ
ถือว่ามีปัญหาเยอะกว่าปีก่อนๆครับผม
ปริมาณน้ำในแหล่งต่างๆในพื้นที่ป่าลดลงอย่างต่อเนื่อง
นอกจากจะส่งผลกระทบกับสัตว์ป่าแล้ว
ยังส่งผลกระทบต่อเจ้าหน้าที่ตามหน่วยพิทักษ์ป่ารอบพื้นที่อนุรักษ์
ซึ่งขณะนี้เริ่มขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค
เพราะแหล่งน้ำที่ใช้เป็นประจำเริ่มลดน้อยลง
และมีกลิ่นเหม็นจนไม่สามารถใช้งานได้
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนตรวจพื้นที่ป่า

เนื่องจากไม่มีแหล่งน้ำในการดื่มกิน
และน้ำที่มีอยู่ไม่สามารถใช้การได้

จนต้องปรับแผนการดำเนินงานลงชั่วคราว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

แล้วก็การนำเสนอข่าวเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาภัยแรง
ตอนนี้ส่งผลกระทบทั้งคนแล้วก็สัตว์ด้วยนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งจุดสำคัญ

เขาเขียวเขาชมพู่ที่จังหวัดชนบุรี
พื้นที่โดยรอบนอกพื้นที่แล้วนะคะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานพิเศษค่ะ

แหล่งน้ำธรรมชาติในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขาเขียว
เขาชมพู่ที่ฝูงวัวแดงลงมากินน้ำบ่อยครั้ง
แต่วันนี้มีสภาพแห้งขอด

แหล่งน้ำประจำของสัตว์ป่าหลายชนิด

ทำให้มองเห็นพื้นทรายและโขดหินได้อย่างชัดเจน

ก็คือว่าทุกปีก็จะมีน้ำ รอรอถึงหน้าฝนทุกปีนะครับ
แต่ปีนี้คือว่าแรงความแรงมามาเร็วกว่าทุกปีครับผม

ก็มีกวางมีหมูป่าชะมด เม่นก็
หมีก็มีนะพวกหมีขอก็มีครับ
แต่เดือนเนี้ย เดือนเมษาเนี่ย

ถ้าแห้งจัดก็ส่งผลกระทบก็เพราะไม่มีแหล่งน้ำให้สัตว์ป่า

มันก็ไม่มีแหล่งน้ำกิน
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาเขียวเขาชมพู่
อย่างจังหวัดชลบุรีที่มีความอุดมสมบูรณ์
ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของลำน้ำหลายสาย
ที่เป็นแหล่งน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของภาคตะวันออก

และสัตว์ป่านานาชนิดในเขตอนุรักษ์
แต่วันนี้ได้รับผลกระทบภัยแล้งอย่างหนัก
จากพื้นที่ที่ผมลงสำรวจในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า

ก็มีสภาพลำห้วยที่เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ

อย่างเช่นบริเวณนี้ที่ผมลงมาสำรวจก็เรียกว่า
ห้วยเขาเจดีก็มีสภาพแห้งแล้งตลอดลำห้วยเหมือนกัน

การแห้งแล้งอย่างนี้ยาวนานมาแล้วกว่า ห้า เดือนเลยทีเดียวครับ
นอกจากนี้ในเขตอนุรักษ์ยังมีแหล่งน้ำธรรมชาติ

ก็มีสภาพแห้งขอด เช่น น้ำตกอ่างช้างน้ำ
เขาลันวา ห้วยหาดทราย และห้วยมาบลำบิด
แต่ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นยาวนานแบบนี้
ก็ทำให้สัตว์ป่าเริ่มออกไปหากินแหล่งน้ำ

ข้างบนนี่น้ำแห้งหมดแล้วสัตว์ป่าก็จะต้องลงมาข้างล่างนะครับ
ซึ่งไม่ว่าจะเป็นหมูป่าเอ่ยกวางเอ่ยเก้งเอ่ยเนี่ย

มันจะไม่ลงมาถึงตรงแบบว่าข้างชาวบ้านหรอก

ด้านวัวแดงเนี่ยมันเป็นสัตว์ใหญ่

เพราะว่าเราบางครั้งเนี่ย ไปเจองัวแดงตาย

เพราะการหาแหล่งน้ำมันต้องลงมาถึงข้างล่าง
นะอันนี้เพราะมันภัยแล้งมันเกิดขึ้น

ไม่เพียงส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของสัตว์ป่า
แต่เจ้าหน้าที่ที่พักอาศัยอยู่ในเขตอนุรักษ์

และหากภัยแล้งในปีนี้ยังไม่ดีขึ้น
ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ
นั่นคือน้ำตกชันกระเถนที่ปัจจุบัน
เหลือน้ำในอ่างเล็กๆเพียงเท่านั้น
พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

โดยเฉพาะการขับขี่ยวดยานพาหนะ
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขนั้นก็ยืนยัน
ว่าต่อให้มีกฎเข้มงวดเท่าไหร่ก็ตามแต่

แต่ก็เตรียมแผนรับมือเอาไว้แล้ว
และถ้าหากว่าใครที่ฝ่าฝืนกฎกติกาต่างๆ
กรมควบคุมประพฤติจะส่งเข้าบำเพ็ญประโยชน์
และลงโทษด้วยการเข้าไปอยู่ในห้องดับจิตครับ
นายแพทย์โสพลเมฆทนนะครับปลัดกระทรวงสาธารณสุข
พูดถึงกรณีการลงโทษผู้กระทำความผิด
ตามพรบจราจรที่ผ่านมาจะใช้การบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ
เช่นทำความสะอาดถนนกวาดลานวัด
เพื่อให้ผู้ที่กระทำผิดนั้นรู้สำนึก
ทางกรมควบคุมประพฤติเสนอมาตรการบำเพ็ญประโยชน์เพิ่มเติมครับ
โดยให้เข้าไปช่วยเหลืองานในห้องดับจิตของโรงพยาบาล
แต่ไม่ได้ให้เข้าไปอยู่ในนั้นเพียงลำพังนะครับ
จะมีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลคอยดูแลด้วย
พร้อมทั้งให้ช่วยบุคลากรสาธารณสุข
ในการดูแลผู้ป่วยอุบัติเหตุด้วย
ก็เพื่อให้ผู้กระทำความผิดนั้นได้รับรู้
แล้วก็สำนึกผิดต่อผลของการกระทำหรือผลที่เกิดขึ้น
และให้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ด้านพันธุ์ตำรวจเอกณรงค์ เศวตนันท์อธิบดีกรมควบคุมประพฤติ
ก็พูดถึงทางกรมควบคุมประพฤตินั้นได้เสนอเข้าที่ประชุมครม.แล้วนะครับ
เพื่อปรับเงื่อนไขการบำเพ็ญประโยชน์ในผู้ที่กระทำความผิดตามพรบจราจร
โดยคอรมอลมีมติเมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
และจะเริ่มพิจารณาในกลุ่มที่กระทำความผิดพรบจราจรหลังเทศกาลสงกรานต์
จะสามารถบังคับใช้ได้นะครับคุณผู้ชมต้องให้ศาลสั่งการ
จากนั้นผู้กระทำผิดต้องมารับทราบบทลงโทษ
และทำข้อตกลงร่วมกันกับกรมควบคุมประพฤติต่อไปนะครับ
เขาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้นะคะบอกว่า
ที่ผ่านมากฎหมายเอาผิดพวกเมาแล้วขับมีโทษเบาเกินไป
ไม่เหมือนต่างประเทศที่ติดคุกยาวแถมมีสิทธิ์ถูกถอนใบขับขี่ตลอดชีพ
ประเทศไทยควรบังคับใช้กฎหมายให้เข้มงวดกว่านี้
ถ้าทำได้จริงคนทำผิดกฎพวกเมาแล้วขับจะได้เกรงกลัว
ถ้าได้เห็นห้องดับจิตอาจจะสำนึกไม่เมาแล้วขับนะคะ
หรือบางคนก็บอกว่าอาจจะน่ากลัวปนหลอนไปหน่อยค่ะ

เขาบอกว่าการลงโทษแบบนี้คนเมาไม่น่าจะหลาบจำ
ทำผิดกฎก็ต้องติดคุกรับโทษทางกฎหมายถึงจะเอาอยู่
และอีกอย่างก็คือมาตรการนี้อาจไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของครอบครัวผู้เสียชีวิต

นายนนจิต เนตรพุกณะ ผู้อำนวยการกองกิจการชุมชนและบริการสังคม
เปิดเผยว่าที่ผ่านมาการลงโทษผู้กระทำความผิด

ก็จะใช้การบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ
แต่ยังพบสถิติผู้กระทำผิดเพิ่มขึ้น
บางรายทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ
ดังนั้นเพื่อให้เกิดความหลาบจำ
กรมคุมประพฤติจึงได้เสนอมาตรการให้ผู้กระทำความผิด
ไปช่วยเหลืองานในห้องดับจิตของโรงพยาบาล
มาตรการนี้ผ่านคณะรัฐมนตรีแล้ว

จะเริ่มมีผลบังคับใช้สงกรานนี้แน่นอน
ผู้กระทำความผิดต้องมารับทราบบทลงโทษ
และทำข้อตกลงร่วมกับกรมคุมประพฤติ
ส่วนความผิดทางอาญาก็ยังคงถูกดำเนินคดี

เมาไม่ขับนะคะก็เป็นวลีที่
เราพูดกันมาทุกปีแหละ แล้วก็อยากให้อุบัติเหตุเป็นศูนย์ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีประโยคนี้แล้ว

กับการอำนวยความสะดวกในรอบนี้บอกว่าพร้อมนะคะ
ส่วนเรื่องของบรรยากาศการเดินทางของประชาชน
ช่วงเย็นที่ผ่านมาตอนนี้ถนนสายหลักตอนนี้

พาคุณผู้ชมไปดูกันที่ถนนผนโยธินขาออกกันก่อนเลยค่ะ

สภาพการจราจรบนถนนผลโยธินขาออก
ปริมาณรถก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นนะคะ

ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานกันแล้ว

ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบสอง เมษายน
ก็จะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนาเป็นจำนวนมาก
ทำให้ตำรวจก็เตรียมเปิดช่องทางการจราจรพิเศษจำนวน สิบ จุด
แบ่งเป็นบนถนนผนโยธิน หก จุด
แล้วก็บนถนนมิตรภาพอีก สี่ จุด
เพื่อเร่งระบายปริมาณรถให้กับประชาชน
ด้านพลตำรวจโทอนันต์ศรีฮิรัน
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
หลังจากที่ขึ้นบินสำรวจพื้นที่การจราจรพบว่า
จากการตรวจสอบการก่อสร้างในเส้นทาง
ไม่ทำให้เสียช่องทางการจราจร

ทั้งกองบังคับการตำรวจทางหลวงกรมทางหลวง
ว่าราชการจังหวัดแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ได้มีการประสานข้อมูลทำงานร่วมกัน
ในการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
โดยเฉพาะในจุดที่มีปัญหาเช่นจุดกลับรถ
พื้นที่ไหลทางทางขึ้นลงเนิน
ซึ่งล่าสุดนะคะกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งและภาคสาม
ก็ได้มีการประชุมร่วมกันเพื่อหาแนวทางตอนนี้

นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการกำชับให้ตำรวจทุกท้องที่
กำกับดูแลสถานบริการน้ำมัน
จำหน่ายสินค้าข้างทาง

โดยให้มีการจัดกำลังเสริมลงไปในพื้นที่
เพื่อดูแลแต่หากตรวจสอบไม่พบว่ามีตำรวจประจำจุด
ถือว่ามีความผิดนะคะ

ยังขอความร่วมมือไปยังประชาชน
บอกว่าขอให้ทุกท่านเคารพกฎการจราจร
ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
ด้วยการไม่ดื่มของมืนเมาเมาไม่ขับ
แล้วก็ที่สำคัญอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญ
คือการใช้โทรศัพท์ในขณะที่ท่านขับขี่
เพื่อความปลอดภัยนอกจากตัวท่านเอง
แล้วก็ของเพื่อนร่วมทางอีกด้วยค่ะ

ศูนย์รับเรื่องฉุกเฉินของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้
หรือว่าสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ในขณะที่บรรยากาศสนามบินดอนเมืองวันนี้โอ้โหคึกคักนะครับ

เพื่อจะกลับภูมิลำเนาเดินทางไปเตรียมพร้อมในการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์ครับ
พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับนักเดินทางทุกคนครับ
ก็จัดพิธีปล่อยแถวการปฏิบัติการในการอำนวยความสะดวก
และรักษาความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
สร้างความมั่นใจครับให้กับผู้โดยสารที่มาใช้บริการ

โดยด้านการรักษาความปลอดภัยเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่
และเพิ่มความถี่ในการตระเวนตรวจพื้นที่ครับ
ส่วนการจราจรและการขนส่งก็จัดรถชัตเตอร์บัส
รับส่งผู้โดยสารทุก ๆ สิบห้า นาที ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จากอาคารจอดรถชั้น ห้า มายังอาคารผู้โดยสาร
รวมทั้งมีรถบัสรับส่งผู้โดยสารเข้าสู่ตัวเมืองด้วยนะครับ
นอกจากนี้ก็จัดตั้งศูนย์ประสานงานและอำนวยความสะดวก
รองรับการเดินทางของประชาชนที่ชั้น สาม อาคารผู้โดยสาร
ภายในประเทศอาคารสองระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบแปด เมษายนนี้
เบื้องต้นคาดว่าจะมีผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการช่วงสงกรานต์ปีนี้
เพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบจากปีก่อน
หรือมีผู้โดยสารเดินทางอยู่ที่วันละเฉลี่ยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบ คน
คิดเป็นเที่ยวบินเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณวันละ หกร้อยเจ็ดสิบห้า เที่ยวบิน
นั่นคือในส่วนของท่าอากาศยานไทยครับ
ในฝั่งของกรมการขนส่งทางบกก็จัดกิจกรรม
ส่งคนกลับบ้านเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้า
ตามโครงการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน

โดยตรวจสอบความพร้อมของพนักงานขับรถ
ตรวจสารเสพติดตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์นะครับ
เอาไปฟังความมั่นอกมั่นใจของเจ้ากระทรวงคมนาคมครับ
ในเรื่องของสายทางต่างโครงข่ายถนนนั้น

ซึ่งก็จะกระจายกำลังคนทั้งหมดประมาณหมื่นคนทั่วประเทศนะครับ
ของกรมทางหลวงชนบทอีก หนึ่งหมื่น คน
เป็นอาสาสมัครที่จะคอยดูในเรื่องของเส้นทางต่าง
แล้วก็ให้ความสำคัญในบริเวณถนนตัดกับทางรถไฟนะครับ
จุดตัดถนนกับทางรถไฟนั้นจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
และเพื่อเป็นการลดความแออัดของผู้โดยสารในเส้นทางภาคเหนือ
และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับแต่ละปีคนค่อนข้างหนาแน่นเนี่ยนะครับ
ช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ แปด เมษายนก็คือช่วงเย็นที่ผ่านมาครับ
ผู้โดยสารที่จองตัวล่วงหน้ากับบริษัทขนส่งจำกัด
สามารถมาขึ้นรถที่กรมการขนส่งทางบกจตุจักร
ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง เมษายนนี้
ถึงก่อนสงกรานนะครับย้ำแบบนี้นะครับ
และในช่วงการเดินทางขากลับเข้ากรุงเทพมหานคร
ก็สามารถมาขึ้นรถได้ที่จุดนี้ สิบหกถึงสิบแปด เมษายนนี้
มีการประเมินนะครับว่าสงกรานปีนี้
จะมีผู้โดยสารเดินทางประมาณ สองแสนเก้าพัน คน
ก็จัดเตรียมรถเพิ่มจากวันปกติ สองพัน เที่ยว
ขยับไปอยู่ที่วันละ เก้าพัน เที่ยวแล้วนะครับ
ใช้คำว่าเมาไม่ขับอาจจะไม่พอต้องใช้คำว่าดื่มไม่ขับ
แค่คุณดื่มก็ไม่ต้องขับแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะมีมาตรการในการดูแลเรื่องของความปลอดภัย
สำหรับรถโดยสารสาธารณะที่น่าสนใจค่ะ
แล้วเขาก็ตรวจสอบสำหรับคนขับรถโดยสารสาธารณะทุกคนเลยนะคะ
ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลเราไปดูเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ที่มีอยู่ในรถโดยสาร หกร้อยสี่สิบหก คัน
ของบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขศ.
จะทำหน้าที่ส่งข้อมูลการเดินรถ
ไปยังศูนย์ปฏิบัติการด้านความปลอดภัยของบขส.
ที่สถานีขนส่งหมอชิดสองทันที
ที่รถออกเดินทางจากสถานีขนส่ง
โดยหน้าจอที่เจ้าหน้าที่กำลังติดตามอยู่นี้
จะแสดงให้เห็นพฤติกรรมการขับรถของพนักงาน

ถ้ามีการแจ้งเตือนสีแดงปรากฏขึ้น
หมายความว่ามีความผิดปกติบางอย่าง
หมายถึงรถกำลังวิ่งด้วยความเร็วเกินกำหนด
หมายถึงรถจอดติดเครื่องยนต์นานเกินกำหนด

กว่ารถจะถึงที่หมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เนี่ยทำให้เรามีการควบคุมความเร็วของตัวรถได้

รถของที่เกิดจากอุบัติเหตุเนี่ยแทบจะไม่มีเลยถือเป็นศูนย์ได้ทั้งหมด
อันนี้เราก็หวังว่าจะขอเป็นศูนย์เหมือนเดิม
นี่เราก็พยายามคงมาตรฐานความปลอดภัยผู้ใช้บริการอยู่ครับผม
ข้อมูลจากงานสื่อสารและการควบคุมการเดินรถของบขสพบว่า

สามารถลดจำนวนของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
กับบริษัทขนส่งจำกัดอย่างเห็นได้ชัด
โดยทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนที่จะมีการติดตั้งระบบดังกล่าว
มีรายงานอุบัติเหตุทั้งสิ้น หกสิบ ครั้ง
แต่หลังจากติดตั้งเมื่อเดือนมีนาคมปี สองพันห้า
มีรายงานอุบัติเหตุทั้งหมด ห้าสิบ ครั้ง
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอุบัติเหตุทั้งหมด สามสิบหก ครั้ง
และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีอุบัติเหตุทั้งหมด สามสิบเอ็ด ครั้ง
นอกจากวิธีการตรวจสอบผ่านระบบดาวเทียมแล้วนะคะ
บขสยังใช้วิธีการออกกฎที่เข้มงวด
รวมถึงตรวจความพร้อมของคนขับก่อนให้บริการด้วยค่ะ
การตรวจวัดแอลกอฮอล์ก่อนเดินทางและการสุ่มตรวจปัสสาวะ
เป็นอีกวิธีปฏิบัติเพื่อตรวจเช็คความพร้อมของพนักงานขับรถ
โดยบขสยังคงให้ความสำคัญกับการบริหารตารางการทำงานของพนักงานขับรถ
เพื่อให้คนขับได้พักผ่อนอย่างเพียงพอ
รวมถึงคาดโทษพนักงานที่มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
และละเมิดมาตรฐานด้านความปลอดภัย
ด้วยการลงโทษตั้งแต่ปรับเงินไปจนถึงไล่ออก
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ในวันนี้นะครับช่วงเย็นที่ผ่านมามีพิธีขอขมาศพพลทหารทรงธรรมหมุดหมัดนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
แล้วก็มีชาวบ้านครอบครัวของผู้เสียชีวิตนั้นแสดงความไม่พออกไม่พอใจด้วย

เจ็ดทหารเดินทางมาเป็นตัวแทนขอขมาต่อครอบครัวพลทหารทรงธรรมหมุดหมัด
ท่ามกลางเสียงโหร้องแสดงความไม่พอใจของชาวบ้านใกล้เคียง
ขณะที่ญาติและพ่อของผู้ตายบอกเรื่องความผิดให้ดำเนินคดีไปตามกฎหมาย
สิ่งที่สูญเสียไปเรียกกลับคืนมาไม่ได้
เมื่อขอขมาแล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไป
ติดตามรายละเอียดช่วงหน้า สนับสนุนโดยฟิล์มกรองแสง เอ็กซ์ตร้าโค ฟิล์มกันร้อนระดับ เอ็กซ์ตร้า

ก่อนไปติดตามบรรยากาศงานศพของพลทหารทรงธรรมหมุดหมัด
มีเพียงพอในการบริโภค แต่อาจจะไม่เพียงพอต่อการผลิตกระแสไฟฟ้า
ในขณะที่เขื่อนศิริกิติ์นะครับตอนนี้มีปริมาณน้ำสามารถใช้การได้อีก หนึ่งร้อยสิบสอง วันด้วยกัน
เบื้องต้นณขณะนี้รองอธิบดีกรมชลประทานนั้นยืนยันนะครับว่ายังสามารถบริหารจัดการได้ครับ
สถานการณ์น้ำในเขื่อนศิริกิจจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
เหลือน้ำใช้การได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นร้อยละ สิบเจ็ด
ยังคงระบายน้ำเข้าสู่ลุ่มเจ้าพระยาวันละสิบล้านลูกบาศก์เมตรครับ
นายสมเกียรติประจำวงรองอธิบดีกรมชลประทานยืนยันว่าน้ำในเขื่อนสิริกิติ์นั้น
ยังมีใช้การได้อีก หนึ่งร้อยสิบสอง วัน
พูดง่ายก็คือว่าจากนี้ไปใช้ได้ถึงเดือนกรกฎาคม
หากไม่มีฝนตกเพิ่มจะปรับแผนนำน้ำค้างท่อมาใช้
และอาจจะพิจารณานำน้ำก้นอ่างมาใช้ด้วยนะครับ

ไปครับเป็นที่เขื่อนอุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น
กรมชลประทานได้ปรับแผนดึงน้ำก้นอ่างมาใช้เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดก็เตรียมดึงน้ำก้นอ่างมาใช้อีกสามแห่ง
คือเขื่อนกระเสียวจังหวัดสุพรรณบุรี หก ล้านลูกบาทเมตร
อ่างเก็บน้ำบางพระจังหวัดชนบุรี ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
และอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานี
นายปราโมทไม้กลัดอดีตอธิบดีกรมชลประทานนั้นยอมรับนะครับ
ว่าน้ำในเขื่อนอุบลรัฐนั้นมีไม่เพียงพอต่อการผลิตกระแสไฟฟ้า
แต่ยังมีน้ำก้นอ่างสามารถนำออกมาใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคได้ หกร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร
โดยระบายวันละ แปด แสนลูกบาทเมตร
เชื่อว่าจะช่วยยืดเวลาการใช้น้ำไปได้ถึงเดือนกรกฎาคมนี้ครับ
ขอนแก่นถือเป็นหนึ่งในพื้นที่ไฮไลท์สำหรับการเล่นน้ำสงกรานต์ทุกๆปีนะคะ
ถนนข้าวเหนียวหลายคนอยากไปนะคะ
แล้วก็ปีนี้แรงเหมือนที่คุณพิรวัตรบอก
เขาก็ต้องเล่นน้ำกันอย่างประหยัดในช่วงสงกรานนะคะ
รณรงค์สงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซิดแทนศาสตร์ช่วยชาติประหยัดน้ำนะคะ
ขอนแก่นร่วมแรงแพงน้ำนำกันเป็นภาษาท้องถิ่นภาษาอีสานนั่นเองนะคะ

ฮาในวันสงกรานต์พวกเราช่วยกันสืบสานวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทย พี่น้องพบปะสังสรรค์ซิดน้ำเล่นกันชื่นฉ่ำหัวใจปะแป้งกัน

ยิ่งใหญ่สมคำร่ำลือ Welcome to ถนนข้าวเหนียวเมืองขอนแก่น เห็นแล้วอยากลา
ถนนข้าวเหนียวเนี่ยทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานอย่างที่เห็นในภาพนี้แหละค่ะ ครับ
นายกำทรถาวรสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่า
สงครานปีนี้จะเน้นรณรงค์เล่นน้ำสงครานอย่างประหยัด
ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ
รักษาวัฒนธรรมประเพณีของไทย
สำหรับการจัดงานประเพณีสงกรานต์ปี สองพันห้า
เทศบาลนครขอนแก่นเขาประกาศแคมเปญ
แต่งชุดไทยเล่นน้ำด้วยใจ
ซิดแทนศาสตร์ช่วยชาติประหยัดน้ำ
ขอนแก่นร่วมแรงแพงน้ำนำกัน
ซิดก็คือประพรมเหมือนใช้มือไปจุ่มน้ำ

เขาจะใช้ขวดน้ำแทนการสาดน้ำ

แล้วก็จะมีการไปตั้งบริการจุดต่าง
บริการน้ำฟรีทั่วเมืองตลอดระยะเวลาสามวัน
เขาก็ขอความร่วมมือองค์กรเครือข่ายด้วยนะคะ

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเขาแบตเทิลกัน

คือสู้กันเล่นน้ำแบบประหยัดนะคะ ถูกต้องครับแข่งกัน

กำหนดจัดงานระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบห้า เมษายน

จะมีการบันทึกสถิติกิจกรรมคลื่นมนุษย์
ไร้แอลกอฮอล์มากที่สุดในประเทศไทย
ในวันที่ สิบห้า เมษายน
ไปร่วมบันทึกสถิตินี้ได้นะคะ
ปีที่แล้วมีคนเข้าร่วม ห้าหมื่นสองร้อยแปด คนปีนี้

นี่ค่ะเล่นเวฟแบบนี้เป็นคลื่นมนุษย์นะคะ

ใช่ เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของไทยด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่คุณเขียนมาสอนบอกว่าอยากลางานไปเลย

แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่า

เพราะว่าตั้งแต่พรุ่งนี้คุณพิรัตคุณเขมสอนพร้อมหรือยัง

มาตรการกินเที่ยวช่วยชาติไม่ใช่ลางานนะคะ
ตัวเนี่ยพร้อมครับแต่ว่าสำรวจเงินในกระเป๋าเนี่ย

เป็นมาตรการดีนะคะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
ไปดูรายละเอียดของมาตรการนี้กันเลยค่ะ
ถือว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการรอบใหม่นะคะ

ที่รัฐบาลประกาศใช้ประกอบด้วยค่าใช้จ่าย
ในการกินเที่ยวช่วงเทศกาลสงกราน
คือระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเจ็ด เมษายน
ท่านสามารถนำมาลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ได้ตามจริงแต่ว่าไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะต้องเป็นค่าอาหาร
ค่าเครื่องดื่มค่าที่พักในประเทศ

แต่ไม่รวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
นะคะว่าท่านต้องมีหลักฐาน
ในการซื้อสินค้าแล้วก็บริการ
เป็นใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบ
ถามว่าใบเสร็จได้ไหมใบเสร็จไม่ได้นะคะ
เพื่อนำมายื่นขอลดหย่อนภาษี
นอกจากนี้รัฐบาลยังมีการต่ออายุมาตรการ
ลดหย่อนภาษีจากการท่องเที่ยวในประเทศ

โดยให้นำค่าใช้จ่ายจากการท่องเที่ยวในประเทศนั่นแหละค่ะ
รวมถึงค่าที่พักมาหักลดหย่อนภาษี
เงินได้บุคคลธรรมดาไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
เพราะฉะนั้นแล้วรวมทั้งสองมาตรการ

ก็ทั้งสองท่านช่วยชาตินะคะ
ค่ะ ก่อนจะช่วยชาติขอช่วยเหลือตัวเองก่อนนะครับ
ณขณะนี้ต้องสำรวจเงินในกระเป๋าก่อนนะครับค่ะ

จะลงเล่นน้ำบริเวณคูเมืองเนี่ย
อย่าลงเล่นน้ำที่ลึกเกินหนึ่งเมตร

แล้วก็มีเสียชีวิตมีข่าวคราวโศกสลดเกิดขึ้นได้
ส่วนที่อุดรธานีได้ขึ้นชื่อว่าเป็น

ไปชมภาพกันครับ ค่ะ ที่หาดดอนย่าพัทยาสองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมบ้านหนองสะปลาหมู่ที่ห้าตำบลหนองสะปลาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
คึกคักแล้วนะครับประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ที่อบตหนองสะ
จัดขึ้นระหว่าง แปดถึงสิบห้า เมษายนนี้ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาว
ช่วยให้พ่อค้าแม่ขายมีรายได้ดีจากการจำหน่ายอาหาร และก็การเช่าอุปกรณ์การเล่นน้ำ
อย่างต่ำเนี่ยรายละ สามหมื่น บาทนะครับในช่วงนี้
ถัดจากอุดรธานีไปดูกันต่อที่หนองคายครับคุณผู้ชมลานอเนกประสงค์วัดโพชัยพระอารามหลวง
จาก เก้า อำเภอ เสริมสิริมงคลครับ พร้อมมอบเกียรติบัตรให้กับผู้สูงอายุ
ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับจังหวัดด้วย
ในงานนี้ไฮไลท์ก็คือว่า มี การ แสดง เป็นการเต้นบา สโล ปนะครับ ด้านผู้สูง อายุ และเป็น แข็งแกร่งที่อยู่ในการ ดำรงชีวิตนะคร
มีการรำเสิร์งแบบอีสานรำไม้พลอง
โดยณขณะนี้เองปีนี้ทางจังหวัดหนองคาย
รณรงค์ให้ชาวหนองคายนั้นเล่นน้ำสงกรานต์ด้วยการยึดวิถีไทยครับ
อันนี้คือนางรำนะครับเนี่ยฮะสวยงามนะครับ
แต่ละคนนี่คือรำมาแล้วหลายสิบปีนะครับค่ะ
แล้วก็ยังคงความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์วัฒนธรรมท้องถิ่น
อย่าเล่นน้ำแบบสาดรุนแรงนี่คือที่หนองคาย
ยังไม่หมดครับเชียงใหม่สนใจไหมครับสองท่าน
ปีนี้เจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่
นำป้ายไปติดตามรอบคู่เมืองนะครับ
เตือนนักท่องเที่ยวที่ไปเล่นสงกรานหลีกเลี่ยงนะครับคุณผู้ชม
ย้ำว่าหลีกเลี่ยงการลงไปว่ายน้ำในคูเมือง
ดำผุดดำไหว้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะน้ำมีความลึกกว่าหนึ่งเมตร
อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต จากจะมีความสุขเนี่ยก็จะกลายเป็นความเศร้าได้
ปิดท้ายกันที่ปากน้ำโพครับนครสวรรค์กันหน่อยครับคุณผู้ชม
เสื้อลายดอกในตลาดสดตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์
ยังคงได้รับความนิยมจากทุกเพศทุกวัยก็ไปเลือกซื้อนะครับ
ตั้งแต่ไซส์ขนาดเล็กเด็กเล็กใส่ได้เรื่อยไปถึงผู้ใหญ่ใส่ได้ครับ
เตรียมพร้อมสำหรับใส่เล่นน้ำสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึง
สนุนราคาตัวละประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาทนะครับ
นี่คือบรรยากาศสีสันสงกรานต์ทั่วไทยครับ
คาดว่าน่าจะประมูลได้เร็วขึ้นไม่เกิน ยี่สิบสอง พฤษภาคม
จากเดิมคือ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เพราะว่ารองนายกรัฐมนตรีเห็นด้วยนะคะ
เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.

ใบอนุญาตที่ประมูลได้ในราคา เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
กสทชเสนอ สาม แนวทางค่ะ หนึ่ง.
ให้ใช้วิธีการประมูลตามปกติที่กสทชกำหนดไว้
และข้อเสนอที่สามคือให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
และลดหลักเกณฑ์ขั้นตอนการประมูลโดยไม่ต้องรับฟังความเห็นสาธารณะ
ให้เปิดประมูลเร็วขึ้นเป็นวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
จากเดิมวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน
เพราะตัดโอกาสคนที่สนใจจะประมูล
ส่วนการเปิดประมูลตามปกติอาจล่าช้าและไม่แน่นอน
จึงเลือกใช้แนวทางที่สามค่ะ
ฟังเสียงรองนายกรัฐมนตรีค่ะ
ซึ่งก็ให้กสทช.ไปดูว่าการรวดเร็วนั้นจะทำได้อย่างไร

เพราะปกติจะต้องมีขั้นตอนถึงเจ็ดขั้นตอน
กว่าจะถึงวันประมูลเนี่ยวันเคาะไม้เนี่ย

ฉะนั้นถ้ารวบรัดออกมาได้โดยอาศัยกฎหมายปกติของกสทช.
ก็ให้เขาใช้กฎหมายปกติของเขา
ถ้าเขาใช้กฎหมายปกติ ไม่ได้ก็ให้เสนอมา
เผื่อคสช.จะใช้อำนาจตามมาตรา

รัฐบาลและคสช.ให้ความมั่นใจว่า
จะไม่มีกรณีซิมดับเกิดขึ้น
ไม่ว่าศาลจะคุ้มครองหรือไม่
ด้านนายถากรบอกว่าจะมีการสรุปรายละเอียดทั้งสามแนวทาง

หัวหน้าคอสชพิจารณาตัดสินอีกครั้ง
ว่าจะได้ข้อสรุปในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้ค่ะ
ที่จะมีปัญหาซิมดับหลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายน

กรณียื่นขอขยายเวลาคุ้มครองชั่วคราว
ซึ่งสารได้นัดคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม
หรือกทคมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนค่ะ
เพราะอาจจะเกิดการผูกขาดตลาดได้ค่ะ

นายทหารทั้งเจ็ดคนต้องลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
เพื่อไปขอขมาครอบครัวของ พลทหารทรงธรรมหมุดหมัด
ที่เสียชีวิตไปก่อนหน้านี้
แต่ว่าประเด็นนี้แหละค่ะก็เลยสร้างความไม่พอใจ
เพราะว่าญาติของนายทหารลงพื้นที่ไปแทน
ชาวบ้านก็เลยโหร้องแสดงความไม่พอใจนะคะ

ในส่วนของคดีก็ให้ดำเนินการไปตามกฎหมาย
แต่ว่าสิ่งที่สูญเสียไปแล้วไม่สามารถเอาคืนกลับมาได้ค่ะ
อโหสิกรรมและขอแสดงความเสียใจกับแม่ของผู้ที่ตาย แม่ทุกคนเสียใจเมื่อเราเสียใจที่ ประตูนึงอะ น้องน้องน้องออกมาหน่อยครับ
ลูกหลานของพี่ขอให้เป็นสุขเป็น
ปาเส

ที่ผ่านไปแล้วมันก็กลับคืนมาไม่ได้
เสียใจกันทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ

ไม่ได้ก็แล้วแต่เขาไงแต่เขาคงจะไป
หลานของเราไปติดทหารอีกอะ
ถ้าลูกหลานของเราไปติดทหารเกิดมาเกิดมีปัญหาแบบนี้ขึ้นมาอีกอะ
เข้าใจรับปากได้ไหม
รู้สึกว่าดีใจแล้วนะครับที่เขาทำสำเร็จแล้ว ผมก็ไปด้วยครับ
สิ่งที่ยังต้องการเรียกร้องให้ทาง
นี่แหละค่ะหลังจากที่สิ้นเสียงการขอขมาจาก
ญาติทหารทั้งเจ็ดนายที่ทำร้ายพลทหารทรงธรรม
หมัดทหารกองประจำการสังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่ง
กรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองจนเสียชีวิต ญาติของพลทหารทรงธรรมก็กล่าวทิ้งท้าย
น้ำตาบอกว่าขอให้ทุกอย่างจบลงเพียงเท่านี้
เพราะไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้พลทหารทรงธรรมฟื้นคืนมาได้
แล้วก็เชื่อว่าทุกคนก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขณะที่พันโทสมคิดคงแข็งอดีตผู้
บังคับกองพันธานราบที่หนึ่งกรมฐานราบที่หนึ่งห้าสอง
ค่ายพยักษ์อำเภอบรรนังสตาจังหวัดนราธิวาสบอกว่า
เมื่อทุกฝ่ายตกลงกันได้แล้วก็ขอให้ทุกอย่างจบลงเพียงเท่านี้
เสียใจพอสมควรนะครับเพราะว่าทุกอย่างก็ไม่เกิดขึ้น
และคิดว่าการเกิดเหตุครั้งนี้เนี่ยถือว่าขอเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
ค่ะแล้วก็อ่าถ้าศพนี้เป็นศพสุดท้ายอะอ่า
อยากจะรู้บทลงโทษของคนที่กระทำความผิดอะ บทลงโทษของเขาอะ
เอ่อตอนนี้ แลกด้วยชีวิตนะ

โดยก่อนหน้านี้นะคะญาติของพลทหารทรงธรรมทางทหาร
จากกรมทหารราบที่หนึ่งห้าสองจังหวัดยาลาแล้วก็ตำรวจค่ะ
พาไปทำความตกลงแล้วก็เคลียร์ใจกับญาติของทหารทั้งเจ็ดคน
ซึ่งข้อสรุปตกลงกันได้แล้วแล้วก็จะรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น
พร้อมจ่ายค่าเยียวยาให้รวมทั้งมีการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน
ก่อนจะเดินทางมาเคารพศพแล้วก็ขอขมาต่อญาติของพลทหารทรงธรรมด้วย
โดยบรรยากาศโดยรอบสาราการประเรียนสถานที่จัดพิธีศพ
ก็มีชาวบ้านในระแวกใกล้เคียงมารอการเดินทางมาของทหารทั้งเจ็ดคน
แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นพ่อแม่แล้วก็ญาติแทนทางญาติของพลฐานทรงธรรม
ก็พากันงงเล็กน้อยแต่ว่าระหว่างการขอขมาก็เกิดเหตุชุลมุนเล็กน้อยค่ะ
โดยมีชาวบ้านก็ตะโกนไล่พ่อแม่ของฐานทั้งเจ็ดนาย
ทันทีที่พ่อแม่และก็ญาติของทหารทั้งเจ็ดนายทำพิธีเสร็จ
ทหารจากกรมทหารราบที่ หนึ่งห้าสอง ก็คุ้มกัน
แล้วก็พาออกจากงานศพทันทีเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้

ต่อกรณีที่พลทหารทรงธรรมนั้นถูกซ้อมจนเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งณขณะนี้เองมีหลายความคิดเห็นนะครับแล้วก็แสดงความเห็นกันอย่างดุเดือดครับ
ยกตัวอย่างประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเคยมีเหตุการณ์คล้ายกันนี้
บทลงโทษของเกาหลีใต้นั้นนะครับสั่งจำคุกนายทหารหัวโจกเป็นระยะเวลานานถึง สี่สิบห้า ปี
ขณะที่นายทหารที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็โดนลงโทษไปนานนะครับ
จำคุก ยี่สิบห้า ปี พร้อมตั้งคำถามว่าประเทศเราเกิดเรื่องแบบเดียวกัน แต่เห็นยังเงียบๆอยู่นะ
ขณะที่บางส่วนมองว่าข่าวแบบนี้ทำให้เหล่าผู้ปกครองเกิดการผวาครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นฤดูเกณฑ์ทหาร
อาจทำให้พ่อแม่หวั่นใจว่าถ้าลูกติดทหารจะเจอเหตุการณ์ทำนองนี้หรือเปล่า เพราะหนึ่งชีวิตกว่าจะเติบโตมาได้ไม่ใช่เรื่องง่าย
ปิดท้ายกันที่สมาชิก เฟซบุ๊ก รายนี้ระบุว่าผมเห็นทหารโดนทำร้ายที่ภาคใต้ผมเสียใจ
แต่ทหารไทยกลับทำร้ายกันเองผมเสียใจกว่านะครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งของความคิดเห็นนะครับที่โลกโซเชียลนั้นมีการพูดถึงกันกรณีนี้นั่นเองครับ
ติดตามกระแสของชาวโซเชียลจีนที่กระหน่ำวิพากษ์วิจารณ์คลิปภาพเหตุการณ์หญิงชาวจีนถูกคนร้ายฉุดกระชากกลางโรงแรมในกรุงปักกิ่ง
ท่ามกลางสายตาของผู้พบเห็นจำนวนมากแต่ไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือ
ติดตามรายละเอียดได้ในช่วงหน้า
วันที่ เจ็ด แล้วนะครับของการคัดเลือกทหารกองเกินประจำปี สองพันห้า
หรือว่าการเกณฑ์ทหารนั่นเองนะครับ แต่ละพื้นที่มีสีสันแตกต่างกันไป ค่ะ
บางส่วนลุ้นอยากได้ใบดำแต่อีกส่วนหนึ่งก็ยืดอกครับสมัครพร้อมรับใช้ชาติ

อย่างที่เห็นเนี่ยครับคุณผู้ชมนั่งรอเพื่อเตรียมคัดเลือกทหารกองเกิน

ที่หน่วยคัดเลือกภายในวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองนะครับ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเดินทางมาตรวจเยี่ยมด้วยนะครับ
โดยหน่วยคัดเลือกทหารเขตดอนเมืองในวันนี้
จะรับทหารเกณฑ์ หกสิบสี่ นาย
เข้าประจำการในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่ง
แต่ละคนนะครับบ้างก็สีหน้ายิ้มแย้ม
บางส่วนก็เคร่งเครียดอยู่เล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าบริเวณบรรยากาศด้านนอกเนี่ยสิ
คนที่ลุ้นมากกว่าคนที่ไปรายงานตัววันนี้

แล้วก็เนี่ยครับจับได้จับไม่ได้ก็มีอาการแสดงท่าทางแบบนี้ครับ
ทันทีที่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยตรวจเลือกประกาศ
ว่ามีผู้สมัครเข้าเป็นทหารกองประจำการไปแล้ว
จำนวน ห้าสิบสอง นายทำให้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน
แล้วก็บรรดายญาติญาติอยู่บริเวณด้านนอกเนี่ย
ตะโกนกู่ร้องนะครับด้วยความดีใจ
และรู้สึกว่าแหมลุ้นมาขนาดนี้นะครับ
ยังเหลือใบแดงจำนวนแค่ สิบสอง ใบเท่านั้นครับ
หนุ่มมาดเข้มล่ำต่างจับได้ใบดำกันเป็นแถวๆนะครับ

มาถึงคิวหนุ่มเสื้อดำเจ้าสำอางคนนี้ครับคุณผู้ชม
สีหน้านั้นก็ลุ้นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงเขาหน่อย ใช่ครับคนนี้ครับ นี่น่าลุ้นแล้วนะครับ คนนี้ ใช่ไหมคะ
เราไปฟังดูครับจะเป็นลมไหมครับเชิญครับ

ได้ใบแดงทบสองตามคาดเจ้าตัวกุมใบหน้าแบบเมื่อสักครู่นี้
แล้วก็เนี่ยต้องมีคนคอยประคองนะครับรู้สึกว่าขาขาแขนอ่อนแรงนะครับ
ขณะที่จังหวัดเชียงรายครับคุณผู้ชม
อีกหนึ่งท่านโอ้โหคนนี้พูดแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหแซ่บทั้งนั้นนะครับ

ศิลปินแห่งชาติชื่อดังนำลูกชายครับนายนภัสหรือว่าน้องแพน
สมัครเกณฑ์ทหารบอกว่าต้องการให้ลูกเป็นทหาร
จะได้ฝึกวินัยแล้วก็ฝึกความอดทนไปด้วย
ลองไปฟังเสียงศิลปินแห่งชาติอาจารย์เฉลิมชัยกันครับ
เขาก็จะสำนึกในความรักชาติเขาจะรักชาติ
เขาจะทำเพื่อชาตินั่นคือสิ่งที่ผมอยากให้ลูกผมเนี่ยมาเป็นทหาร
แล้วลูกผมก็พร้อมที่จะมาเป็น
จะได้มีความรักชาตินะคะ เข้มข้นเหมือนเหมือนคุณพ่อนะครับ

คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของความเครียดเรื่องของการฆ่าตัวตายกันหน่อย
หลายอาชีพก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดความเครียดนะคะ
โดยเฉพาะอาชีพตำรวจตำรวจนี่กดดัน
ต้องทำงานรับใช้ประชาชนแล้วก็อาจจะกดดันทำคดียากแล้วก็เกิดความเครียดได้นะคะ
พฤติกรรมของคนที่มีความเสี่ยงจะฆ่าตัวตายจะได้ช่วยเหลือเขาได้ทัน

ข่าวการฆ่าตัวตายของตำรวจได้ปรากฏผ่านสื่อแขนงต่างๆอย่างต่อเนื่อง
โดยสถิติจากโรงพยาบาลตำรวจระบุว่า
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพัน
เกิดเหตุตำรวจฆ่าตัวตายมาแล้วถึง สี่สิบสอง คน

ได้เกิดเหตุตำรวจฆ่าตัวตายถึงสองคน
โดยคนแรกเกิดขึ้นกับตำรวจภูทรทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรี
และอีกคนเกิดขึ้นกับตำรวจชุดสืบสวน
สถานีตำรวจภูทรยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
ที่ภรรยาของผู้เสียชีวิตได้เปิดเผยว่า
สามีมีอาการเครียดก่อนจะตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้สอบถามไปยังนาย

ผู้อำนวยการสถาบันกัลยาณิวัฒนา
พบว่าการฆ่าตัวตายมักมาจาก ห้า สาเหตุหลักด้วยกัน
หนึ่ง ปัญหาเรื่องสุขภาพกาย
เช่นคนที่ต้องทนทุกข์กับโรคร้ายมาเป็นเวลานาน
สอง ปัญหาทางสุขภาพจิต เช่นโรคซึมเศร้า
ส่งผลให้สภาพจิตใจตกต่ำมีความคิดในทางลบ
สาม ความขัดแย้งในครอบครัว เช่นสามีน้อยใจภรรยา
จึงเรียกร้องความสนใจด้วยการทำร้ายตัวเอง
สี่ เกิดจากการใช้สารเสพติด
และสุดท้ายคือปัญหาเรื่องเศรษฐกิจที่ก่อให้เกิดหนี้สิน
ซึ่งคนที่ฆ่าตัวตายจะมีปัจจัยเหล่านี้เป็นองค์ประกอบ
และคนรอบข้างก็สามารถสังเกตพฤติกรรมเสี่ยงเหล่านี้ได้
สัญญาณนั้นก็อาจจะออกมาทั้งในรูปแบบอยู่สามอย่าง
ก็คือ ด้วยพฤติกรรม ด้วยวาจา แล้วก็ทางความคิด
หรือบางคนอาจจะอยู่ในมุมมืดของบ้าน
ไม่พูดคุยกับใครเลยนะครับ
หรืออาจจะเราเห็นก็คือว่าเก็บสะสม อาวุธไว้นะครับ

ไม่ว่าจะเป็นเชือกไม่ว่าจะเป็นมีดอะไรทั้งหลายนะครับ
ซึ่งองค์การอนามัยโลกระบุว่า
การฆ่าตัวตายเป็นปัญหาที่มีทางแก้ไข

หากรักษาอย่างถูกวิธีก็จะทำให้หายขาดได้

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้กินยานะครับ
ที่จะปรับสารเคมีในสมอง

เราก็จะมีวิธีที่สุดท้ายท้ายสุดก็คือ

มันต้อง reset ควรจะต้องปรึกษากับทางแพทย์
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าไปตั้งแต่
ที่เขาส่งสัญญาณใหม่ๆก็ไปปรึกษาเลยครับ

อย่าคิดว่าเราจะมีความสามารถได้ทั้งหมดนะครับ

ก็คือโทรศัพท์ไปหนึ่งสามสองสามนะครับ
มีโทรศัพท์ที่อยู่ทุกที่ก็โทรได้
ก็จะมีผู้ที่รับสายที่มีประสบการณ์ตรง
ที่อยู่กรมสุขภาพจิตคอยตอบให้

จะเป็นการยุติปัญหาทุกอย่างลง
แต่ไม่ใช่การแก้ไขที่ถูกต้อง

ปัญหาต่างๆที่ผู้ตายได้ทิ้งไว้
ก็จะตกไปอยู่กับคนรอบข้าง

ก็จะรู้ว่าปัญหาทุกอย่างย่อมมีทางออกเสมอ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าเหตุระ
ในกรุงบราเซลของประเทศเบลเยี่ยมกันบ้าง
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการเปิดเผย

ค่ะ กล้องวงจรปิดจากหลายจุด
สามารถบันทึกภาพของผู้ต้องสงสัยรายนี้
หลบหนีไปตามเส้นทางต่างในกรุงบราเซลราว สิบ กิโลเมตร
หลังจากที่เกิดเหตุระเบิดภายในสนามบินซาเวนเต็ม
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมา
โดยเขานะคะสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีขาวครีม
แล้วก็มีหมวกปิดบังใบหน้า
ปะปนออกมากับผู้โดยสารคนอื่น
ในช่วงที่เหตุการณ์ชุนละมุนหลังเกิดเหตุ
ไม่ไกลจากสถานีรถไฟใต้ดินมันเบค
ที่เพิ่งเกิดเหตุระเบิดขึ้น
โดยกล้องบางจุดจะเห็นว่าเขานั้นได้มีการถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกไปแล้ว

ก็ให้ช่วยแจ้งเบาะแสแก่เจ้าหน้าที่
รวมทั้งผู้ที่อยู่ในเหตุระเบิดสนามบิน
ที่สามารถถ่ายภาพติดคนร้ายรายนี้
ก็ให้รีบแจ้งข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่ทันทีด้วย
ส่วนความคืบหน้าการดำเนินคดีกับนายซาลาอับเดลสลาม
ผู้ร่วมก่อเหตุโจมตีกรุงปารีสที่ถูกจับกลุ่มได้ในเบลเยี่ยม

ยังไม่มีการส่งตัวเขาไปยังฝรั่งเศสในเร็วนี้
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เบลเยี่ยมยังคงต้องสอบปากคำนายอับเดลสลาม
ที่บุกเข้าจับกลุ่มวันที่ สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา
โดยคาดว่านายอับเดลสลามเป็นเพียงผู้ร่วมก่อเหตุรายเดียว
ที่รอดชีวิตจากเหตุโจมตีกรุงปารีสครั้งใหญ่
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้เนี่ยเรามีคลิปเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ประเทศจีน
คือเด็กคนหนึ่งพลัดตกลงมาจากหลังรถตู้
แล้วก็ดีนะครับที่ถูกรถคันหลังเนี่ยแหมเบรกเอาไว้ได้ทันนะครับ
ตัวเด็กไม่ได้รับอันตรายถึงแก่ชีวิตก็บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
วันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและคุณผู้ชมกำลังจะได้เห็นเนี่ย
เกิดขึ้นที่จีนเช่นเดียวกัน ผู้หญิงคนหนึ่ง ค่ะ
ถูกผู้ชายที่ไม่รู้จักมักจีกันมาก่อนนะครับเข้ามาฉุดกระชากลากถูครับ

สุดท้ายเนี่ยเธอรอดชีวิตมาได้ปลอดภัยได้
เพราะมีคนอีกคนหนึ่งยอมกล้าแล้วก็ตัดสินใจเข้าไปช่วย
ย้อนรอยไปดูเหตุการณ์แล้วก็ภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นกันก่อนครับ
เนี่ยครับอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับคือเกิดขึ้นกลางทางเดินของโรงแรม
ก็มีคนเห็นอย่างที่เห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้
มีอีกคนหนึ่งเขายืนดูอยู่แต่ยังไม่ได้เข้ามาช่วย
บางส่วนก็บอกว่าคนรักทะเลาะกันหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับ

คลิปวิดีโอนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับ
บันทึกเหตุการณ์ขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกคนร้าย
ฉุดกระชากอยู่ในโรงแรมอี้เทลในกรุงปักกิ่งของจีน
ท่ามกลางสายตาของแขกเรือเดินผ่านไปผ่านมาครับ

แต่ไม่มีใครเข้าไปให้ความช่วยเหลือแม้แต่คนเดียว
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์

หลังจากที่คนที่ตกเป็นเหยื่อนะครับ
ซึ่งใช้ชื่อว่าหวันโพสต์คลิปวิดีโอดังกล่าว
ผ่านทางเว็บไซต์เว้ยป๋อโซเชียลมีเดีย
ชื่อดังคล้ายๆกันกับ Twitter ครับ
โดยนับจนถึงตอนนี้มีคนคลิกเข้าไป

คลิกเข้าไปชมคลิปแล้วกว่า สองพัน ล้านครั้งนะครับคุณผู้ชม
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าคนที่เขามาก่อเหตุเนี่ย
คือเขาเข้ามาตีสนิทบริเวณทางเดินของโรงแรม
แล้วก็ทำทีมาถามว่าคุณคุณพักอยู่ห้องไหนครับ
แต่เธอกลับตอบไปว่าคุณต้องการอะไร
เนื่องจากไม่รู้จักกันทันใดนั้นเองครับ
ชายคนดังกล่าวก็พุ่งพลวดเข้ามาครับ
ลากแล้วก็รัดคอเธอทำให้เธอหายใจไม่ออก
แล้วก็กระชากผมเธอด้วย
ขณะที่เธอพยายามจะวิ่งหนีลงบันได
แต่กลับไม่มีพนักงานโรงแรมคนใดเข้ามาช่วยนะครับ
เพราะเขาคิดกันว่านี่คือคู่รักทะเลาะกันครับ
สุดท้ายเธอรอดมาได้เพราะความช่วยเหลือของคนเห็นเหตุการณ์คนหนึ่ง
ออกแถลงการขอโทษผู้หญิงคนนั้น

ก็แสดงให้เห็นถึงการจัดการความปลอดภัย
และการบริการลูกค้าที่ไม่เพียงพอ

คนที่ก่อเหตุนั้นถูกจับกลุ่มตัวแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุ
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
ดิฉันมีคลิปภาพความประทับใจ

แม่ของผู้ที่บริจาคหัวใจ
พบหน้ากับผู้ที่รับบริจาคหัวใจเป็นครั้งแรก

นี่คือวินาทีแรกที่แม่ของผู้ที่บริจาคหัวใจ
เพื่อต่อชีวิตให้กับผู้ป่วยโรคหัวใจอีกราย

และได้ต่อชีวิตใหม่อีกครั้งก็ได้

ผู้ที่มีบุญคุณกับเขาอย่างทราบซึ้งใจ

ตัวเขาเองยังใส่เสื้อที่สกรีนรูปหน้าของนาย

ซึ่งเป็นเจ้าของหัวใจดวงนี้นะคะ
รู้สึกมีความสุขและเศร้าใจในเวลาเดียวกัน
เธอเสียใจที่ลูกชายไม่อยู่ที่นี่แล้ว
แต่ก็ดีใจที่หัวใจของลูกชายของเธอ
สามารถช่วยชีวิตเทอรี่เอาไว้ได้
นอกจากนี้ทางศูนย์การแพทย์ยังเปิดโอกาสให้ผู้เป็นแม่
ได้ฟังเสียงหัวใจของเทอรี่ที่เต้นอยู่ผ่านทางลำโพงค่ะ
คุณผู้ชมคะงานนี้แม่ถึงกับร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความคิดถึง
และปลื้มใจที่หัวใจของลูกชายเธอได้เต้นอีกครั้งค่ะ
Good. It definitely sounds like it belongs there. I get happiness and sadness. คุณผู้ชมคะนายเทอรี่ก็ได้ใช้ตุ๊กตาอัดเสียงรูปหมีสีขาว
อัดเสียงเต้นหัวใจของเขาเอาไว้แล้วก็มอบให้กับเธอค่ะ
โดยบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้จะทำให้เธอสามารถฟังเสียงหัวใจของลูกชายได้ตลอดเวลาที่เธอต้องการ
ไปดูความคืบหน้าคดีที่วัยรุ่นประกบยิงเยาวชนชายสองคน
จนเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตในที่สุด
ล่าสุดตำรวจเองก็ยังคงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดรวมถึงสอบปากคำพยานแวดล้อมด้วยค่ะ
ภายหลังจากที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้มีการสั่งการให้
พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ลงพื้นที่ไปควบคุมดูแลคดีที่เกิดขึ้น
ล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีสุวัสดิ์ได้มีการสั่งการให้ทีมสืบสวนตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่
นำรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตและรถจักรยานยนต์ของเพื่อนอีกสองคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐานเพื่อตรวจพิสูจน์ร่องรอยที่พบบนรถ พร้อมทั้งนำเยาวชนที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งสองคนไปตรวจร่างกาย
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ขณะที่พันตำรวจเอกธนชัยอุตสาหกิจ ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลนิมิตรใหม่บอกว่า
ฝ่ายสืบสวนได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของเอกชนทั้งสี่จุด
พบว่ามีรถจักรยานยนต์สองคันขี่นำหน้าและมีรถจักรยานยนต์อีกสองคันประกบหลังห่างกันประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ตามคำให้การของผู้เห็นเหตุการณ์จริง แต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่านำปืนขึ้นมาจ่อหัวหรือ ถีบให้รถล้มหรือไม่
โดยในวันนี้นะคะจะเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางลำลูกกา นิมิตใหม่และมีนบุรี
ซึ่งคาดว่าเส้นทางที่ผู้ต้องสงสัยขี่รถกลับออกไปรวมถึงจะตรวจสอบ
สอบปากคำพยานแวดล้อม พร้อมทำหนังสือไปขอรายละเอียดการตรวจพิสูจน์ แล้วก็จะมีการตรวจชนะสูตรพลิกศพของสองเยาวชนผู้เสียชีวิต
เพื่อตรวจสอบบาดแผลแล้วก็หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปค่ะ
เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะคะว่าตำรวจจะสามารถตรวจสอบพยานเพิ่มเติมได้หรือไม่อย่างไร สำหรับคดีที่มีคนก่อเหตุใช้ ปืนยิงสุนัขที่ นครศรีธรรมราชวันนี้มีความคืบหน้าของคดีนี้ด้วยนะครับส่วนที่ ค่ะ ค่ะ
จนกว่าที่จะสามารถจับกลุ่มแล้วก็นำคนร้ายมาลงโทษได้ไปดูเรื่องนี้กันครับ
นายนิวัฒน์ชวนสังชาวอำเภอเมืองชลบุรีนำซากเจ้าขาวใหญ่และก็เจ้าขาวเล็กนะครับเป็นสุนัขเพศเมียที่ถูกวางยาเบื่อตายครับ
ใส่รถเข็นเดินไปรอบตัวเมืองพร้อมกับสาบแช่งคนใจร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้
จากนั้นก็เข็นรถเข้าไปในสถานีตำรวจภูทรเมืองชนบุรี
ก่อนจะเข็นกลับไปบริเวณสุสานเม่งหุยเพื่อขุดหลุมฝังสุนัขทั้งสองตัวครับ
เจ้าของสุนัขเล่าว่าช่วงเช้ามีคนวางยาเบื่อสุนัขตายไปสามตัว
ก็คือเจ้าเขาใหญ่เขาเล็กแล้วก็เจ้าเขียว
และมีสุนัขรอดตายสองตัวเพราะเพื่อนบ้านเห็นเหตุการณ์
แล้วก็ช่วยเอาไว้ได้ทันนะครับนั่นคือที่ชนบุรี
ส่วนที่นครศรีธรรมราชนางแนบอินทเรืองอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี
เข้าแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ
ใช้ปืนยิงสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้บาดเจ็บสาหัสนะครับ
พบสุนัขพันธ์ผสมสีขาวชื่อว่าเจ้าเดียวอายุ หก ปีครับ
ถูกยิงเข้าที่ต้นขาทะลุลำคอหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัสครับ
เจ้าของสุนัขบอกว่าเจ้าเดียวเป็นสุนัขไม่ดุร้าย
ปกติก็คือจะเห่าคนแปลกหน้าเท่านั้น

คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือคนที่ก่อเหตุเป็นคนเดียวกัน
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมสอบพยานที่เห็นเหตุการณ์
ออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุไปรับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับหลังจากที่มีข่าวว่า
ตำรวจสาแก้วตอนนี้เร่งตามหาเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ปี
หลังจากนั้นเองนะครับทางครอบครัวก็เป็นห่วง
เพราะว่าคาดว่าเด็กนั้นจะมีชีวิตรอดปลอดภัยหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยเบื้องต้นได้แล้ว

ค่ะ แล้วก็มีเรื่องอีกหนึ่งเรื่องที่ดิฉันสงสัยเหมือนกัน ครับ
คุณใหม่ดาวิกาปีนี้ปีชงของเธอหรือเปล่า
แล้วก็ไม่แน่ใจว่าชงเข้มมากน้อยแค่ไหน
เห็นมีข่าวว่าเรื่องเครื่องบินส่วนตรงส่วนตัว

มีเยอะแยะมากเลยค่ะรวมไปถึงใครจะเชื่อ
ว่าสาวใหม่ดาวิกานางเอกลูกครึ่งแบบนี้

เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง
ใช่แล้วค่ะแถมยังมีประเด็นดราม่าอื่นให้ติดตามอีกมากมายนะคะ
ทั้งเรื่องของการเกาเหลากันกับอดีตผู้จัดการส่วนตัว
อย่างพี่เอสุภาชัยรวมไปถึงยังถูกเมาส์แรงด้วย
ว่านั่งเครื่องบินส่วนตัวไปเที่ยวต่างประเทศ

แต่ทั้งหมดนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เทิงนะคะ ติดตามไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้พบกับคุณชัยรัตน์ถมยาค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์วิจัยประวัติศาสตร์จีนโบราณ

วันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้า
เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง
ซึ่งเร็วกว่ากรุงเทพมหานคร หนึ่ง ชั่วโมง
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระราชทานพระราชวรกาสให้นักเรียนทุนพระราชทาน
เฝ้าทุนละอองพระบาทและพระราชทานเลี้ยงอาหารเช้า
จากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปสถาบันเยียนจิงมหาวิทยาลัยปักกิ่ง
พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยปักกิ่ง
เฝ้าทูลละอองพระบาท และมีพระราชปฏิสันถาน
ด้วยผู้บริหารมหาวิทยาลัยปักกิ่ง มหาวิทยาลัยปักกิ่ง
เป็นมหาวิทยาลัยสหวิชาที่สำคัญและมีชื่อเสียงที่สุดในจีน
ได้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาชั้นนำทั่วโลก
สถาบันเยียนจิงตั้งขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมของนักวิชาการและนักวิจัย
มีชื่อเสียงทางด้านจีนศึกษา มีนักเรียนมากจาก สามสิบสอง ประเทศ
เป็นแหล่งผลิตบัณฑิตที่มีความรู้และมีความรับผิดชอบต่อสังคมที่ดี
มีความรู้เรื่องประเทศจีนทุกๆด้าน เช่น วัฒนธรรม สังคม เศรษฐกิจ การเมือง เป็นต้น
และทำวิจัยให้ได้องค์ความรู้ใหม่ๆเพื่อตอบสนองความต้องการของสังคมจีนและโลก
ปีนี้จะมีนักศึกษาจากไทยสองคนมาศึกษาที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง
นอกจากนี้ในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้ จะมีทูตอาเซียนประจำสำนักงานใหญ่อาเซียนกรุงจาการ์ตา
มาศึกษาดูงานเพื่อความรู้ความเข้าใจเรื่องประเทศจีนมากยิ่งขึ้น
เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์วิจัยประวัติศาสตร์จีนโบราณ
ศาสตราจารย์จูอี้ฉีอาจารย์ประจำคณะประวัติศาสตร์
เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จและนำเสด็จไปห้องสมุดประจำศูนย์
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
มีพระราชปฏิสันถานด้วยคณาจารย์
ประจำศูนย์วิจัยประวัติศาสตร์จีนโบราณ

หลี่ไป๋เป็นกวีจีนยิ่งใหญ่แห่งราชวงศ์ถัง
เป็นที่ยกย่องว่าเป็นกวีผู้ยิ่งใหญ่หนึ่งในสองคน
ที่ปรากฏในประวัติศาสตร์กวีนิพนธ์ของจีน

บทกวีของหลี่ไปได้รับอิทธิพลจากลัทธิเต๋า
และนิยมชมชอบการดื่มสุรา
หลี่ไปใช้เวลาส่วนใหญ่ท่องเที่ยว
มีเรื่องเล่าว่าหลี่ไปตายเพราะตกจากเรือลงไปในแม่น้ำ
ขณะกำลังเมาและพยายามจะไขว่คว้าพระจันทร์
แต่เดิมตามประวัติศาสตร์กล่าวว่าจมน้ำตาย
เรื่องการกอดดวงจันทร์เป็นเรื่องแต่งเติมภายหลัง
ต่อมาเห็นว่าการจมน้ำตายเป็นเรื่องไม่น่าดูนัก

อันเป็นเพราะดื่มสุรามากจนกลายเป็นโรคตับแข็งตาย
ลีไปนำการแต่งกวีแบบใหม่ที่มีอารมณ์ความรู้สึก
ใช้ภาษาที่เรียบง่ายสื่อสาร
ทำให้เข้าถึงจิตใจของคนทั่วไป
เมื่อยังมีชีวิตอยู่มีการรวบรวมบทกวี

ฉบับเก่าที่เป็นตัวเขียนพบที่ตุนหวง
ปัจจุบันอยู่ที่หอสมุดแห่งชาติกรุงปารีส
ฉบับพิมพ์ครั้งแรกตีพิมพ์สมัยราชวงศ์ซ่ง
ปัจจุบันอยู่ในกรุงปารีสเช่นกัน
ในตอนเที่ยงสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง
นางอุรีรัตน์รัตนพฤกษ์อัครราชทูต
อดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย
อดีตพระอาจารย์ถวายพระอักษรภาษาจีน
และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง
เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันและพระราชทานของที่ระลึก
แก่อดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย
และอดีตพระอาจารย์ถวายพระอักษรภาษาจีน
เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในวันนี้
ทำให้ทราบว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ทรงเป็นสิทธิ์ที่มีความกระตันอยู่ต่อพระอาจารย์
ทุกปีที่เสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีน
จะทรงหาโอกาสพบและพระราชทานเลี้ยงพระอาจารย์ที่เคยถวายพระอักษร
รวมทั้งอดีตเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย
รวมทั้งพระราชทานของขวัญเป็นที่รู้สึกสำนึกในพระกรุณาเป็นอย่างยิ่ง
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
รายงานจากกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี
เสด็จออกณโรงแรมเซ็นทราอุดรธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ทรงจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในโครงการดรน้ำจิตเพื่อสาธารณกุศล
ซึ่งเป็นคอลเลกชันผ้าพันคอภาพวาดสีไม้ฝีพระหัตถ์
มีสี่ลายได้แก่ลายดอกบัวดอกกุหลาบและลายอ่างบัวเป็นลายล่าสุด
พิมพ์บนผืนผ้าซาตินผลิตมาจำหน่ายลายละ ห้าร้อย ผืน
เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่ามอบเป็นของขวัญ
จากนั้นทอดพระเนตรการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในโครงการถักร้อยสร้อยรัก
ซึ่งเป็นสร้อยฝีพระหัตถ์ที่ทรงสละเวลาว่างจากพระภารกิจต่างๆ
ทรงออกแบบและประดิษฐ์ขึ้นเพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์
เพื่อช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง
ทอดพระเนตรผลิตภัณฑ์ดรน้ำใจเพื่อสัตว์ป่วยอนาถาอาทิเสื้อ
นาฬิกาข้อมือหมวกและผ้าเช็ดมือฆ่าเชื้อ
พร้อมกันนี้ทรงเยี่ยมชมสินค้าโอท็อปของจังหวัดอุดรธานี
ผลิตจากผ้าฝ้ายผ้ามัดหมี่ย้อมครามและผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติ
แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายอาทิเสื้อผ้าสำเร็จรูป
โดยเฉพาะผ้าถุงมัดหมี่ลายดอกจานประยุกต์ซึ่งเป็นลายพื้นถิ่น
ลายกุหลาบโบราณ ลายกงโบราณ และลายกระจับเล็ก
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ
ทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการพิเศษจังหวัดสุรินทร์
และโครงการเกษตรส่วนพระองค์ในพระดำริ
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ
เสด็จไปทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการพิเศษจังหวัดสุรินทร์
ที่อ่างเก็บน้ำอำปืนโครงการห้วยเสนงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
และโครงการเกษตรส่วนพระองค์ในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ
เริ่มสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บนพื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก ไร่
ขณะนี้อยู่ระหว่างการวิเคราะห์ดินเพื่อปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยพืชสด
เช่นต้นปอเทืองหว่านให้เจริญเติบโตจนออกช่อดอกแล้วทำการไถกลบ
หลังจากนั้นจะปลูกพืชผักและผลไม้อาทิข้าวโพดหวาน สตรอเบอรี่ ทานตะวัน เสาวรส น้อยหน่า อะโวคาโด แมคคาเดเมีย
ปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งไม้ยืนต้นไม้ดอก และจะปลูกหญ้าแฝกบริเวณทางลาดเทเพื่อป้องกันการชะล้างหน้าดิน
โอกาสนี้ทรงปล่อยปลาบึกเก้าตัวและทรงให้อาหารปลาในสระน้ำภายในโครงการ
โครงการพิเศษจังหวัดสุรินทร์ซึ่งตั้งขึ้นตามพระประสงค์เพื่อช่วยเหลือราษฎรในจังหวัดสุรินทร์อย่างยั่งยืน
ให้มีศูนย์การเรียนรู้และถ่ายทอดวิชาการเกษตร งานด้านหัตถกรรมและศิลปาชีพของท้องถิ่น
เพื่อพัฒนาเป็นอาชีพหลักและอาชีพเสริม ตลอดจนเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
แก่ชุมชนให้ได้มาใช้ประโยชน์ร่วมกัน
จากนั้นเสด็จไปทรงติดตามการดำเนินงานศูนย์เรียนรู้การเกษตรส่วนพระองค์บ้านระไซตำบลตั้งใจอำเภอเมือง
ซึ่งจังหวัดสุรินทร์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
และหน่วยงานในพื้นที่ร่วมกันจัดตั้งขึ้นตามพระดำริ
เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรแก่ราษฎรให้พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน
เน้นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเกื้อกูลไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมเกิดประโยชน์สูงสุด
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตและสร้างรายได้ภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือพอกินพอใช้เหลือแบ่งปัน
ปัจจุบันมีสมาชิก ห้าสิบสอง คน จดทะเบียนเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนศูนย์เรียนรู้การเกษตรส่วนพระองค์บ้านรัศไซ
เพื่อดำเนินกิจกรรมด้านเศรษฐกิจ ทั้งการเกษตรแบบผสมผสาน การแปรรูปอาหาร การทำธุรกิจค้าขาย และการท่องเที่ยวระดับชุมชน
เพื่อทำอาหารหลากหลายเมนูเช่นส้มตำทานตะวันงอกยำทานตะวันงอกและไส้อั่ว
จากการวิเคราะห์ดินในที่นาศูนย์พบว่าแร่ธาตุอยู่ระดับปานกลาง
ต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปรับปรุงดินเพื่อสร้างแร่ธาตุอาหารและปล่อยไส้เดือน
และทรงปล่อยไส้เดือนในท่อมะนาวเพื่อเป็นตัวช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ที่มีอยู่ในดิน
ทำให้ดินร่วนซุยดี ทำให้ต้นไม้โตเร็ว ป้องกันโรคระบาดจากโรคและแมลง
จากนั้นประทานอาหารโคและแพะทรงปลูกมะละกอพันธุ์เหลืองกระบี่และมะนาวยักษ์
ในการนี้ทอดพระเนตรแปลงผักและทรงร่วมปลูกผักในแปลง
ทรงฟังรายงานการปลูกผักหลังนาเพื่อเสริมรายได้
จากแปลงการเรียนรู้เช่นถั่วลิสงพันธุ์ไทยนานเก้าและพันธุ์ขอนแก่นหก
ซึ่งพันธุ์ไทยนานเก้าให้ผลผลิต หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่
พันธุ์ขอนแก่นหกให้ผลผลิต สองร้อยยี่สิบหก กิโลกรัมต่อไร่
ผู้แทนหน่วยงานและประชาชนลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ขอให้ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง
ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวัน
มีผู้แทนองค์กรนักเรียนนักศึกษาและประชาชน
ร่วมกันลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อาทิศาลทหารกลางสำนักตุลาการทหารกรมพระธรรมนูญ
กองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาที่หนึ่งกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ สมาคมตลาดตราสารหนี้ไทย
นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด
อบตคลองข่อยจังหวัดราชบุรี
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ จังหวัดหนองคาย
นิสิตคณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

คณะโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
ถวายเป็นพระราชกุศลวัดดงสลาวจังหวัดสุพรรณบุรี
โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบห้า จังหวัดแพร่
คณะกศนจังหวัดตรัง มณฑลทหารบกที่ สิบสี่ จังหวัดชลบุรี
มูลนิธิมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย
คณะโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนวัดคฤหบดี
องค์การบริหารนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร
และกองพันเขื่อนบางลางจังหวัดยะลา
ทั้งนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สำนักพระราชวังงดลงนามถวายพระพร
เนื่องจากจะมีพระราชพิธีสงกรานต์ในพระบรมมหาราชวัง
ช่วงนี้เชิญชมสารคดีพลิกประวัติศาสตร์
เปิดตำนานพระบรมสารีริกธาตุณบรมบรรพตภูเขาทองวัดสระเกศครับ
การล่มสลายของกรุงศรีอยุธยา
เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ นั้น
ส่งผลให้พุทธศาสนาของสยามประเทศแทบจะมอดดับลง
ครั้นการกอบกู้บ้านเมืองสำเร็จ
งานฟื้นฟูสถาบันพระพุทธศาสนา
ทั้งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ครั้งใหญ่

โดยได้ต้นแบบจากอารยธรรมพุทธที่เคยยิ่งใหญ่สมัยกรุงศรีอยุธยา
จากกรุงธนบุรีเข้าสู่กรุงรัตนโกสินทร์
ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
องค์ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
ทรงสร้างและบูรณะวัดพระสถูปเจดีย์
และพระพุทธรูปสำคัญจำนวนมาก
นับแต่สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เพื่อฟื้นฟูสถาบันพุทธศาสนา
ในเวลานั้น วัดสแก่เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยา
ที่ทรงให้บูรณปฏิสังขรณ์และสถาปนาเป็นพระอารามหลวง
พระราชทานนามใหม่ว่า วัดสะเกต ซึ่งหมายถึงชำระ
หรือทำความสะอาดพระเกศา สืบเนื่องเมื่อครั้งยังทรงดำรง
อิสริยยศเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก
ได้ยกทัพกลับมาจากกัมพูชาเพื่อระงับการจราจรที่กรุงธนบุรี
ได้หยุดพักชำระวรกายณวัดสแกแห่งนี้ก่อน
แล้วต่อมาทรงปราบดาภิเษกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
วัดสะเกตถือเป็นวัดสำคัญที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์
ทั้งยังเป็นที่ตั้งของบรมบรรพตหรือภูเขาทองที่ประดิษฐานพระมหาธาตุเจดีย์
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุองค์สำคัญที่สืบย้อนตำนานไปถึงยุคพุทธกาล
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ